เรียนท่านประธานที่เคารพครับ

กรุงเทพมหานครเขตคลองสามวา
ในฐานะพักเพื่อไทยฝ่ายค้าน

ไม่ไว้วางใจในฐานะที่ได้รับ

ให้ตรวจสอบรัฐมนตรีคมนาคม

ในเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีส้ม

ไว้ว่ามันไม่ชอบมาพากล มัน
เกิดการพิรุษ มันมีไอ้
ม่งมีไอ้จุกไอ้แกะ มีผู้

ท่านประธานที่เคารพครับ

ตรีท่านรองวิษณุเครืองามท่านนั่งอยู่ด้วย กู
รูกฎหมายนั่งอยู่ด้วย และที่สำ
คัญเนี่ยผมอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายก
รัฐมนตรีในฐานะทีมหัวหน้าเศรษฐ
กิจด้วย เพราะตอนแรกนึกว่าท่านจะรู้
จริง แหม่หลายเรื่อง

ผมจึงฝากท่านรองวิศนุ

จากนี้ไป จะเป็นไป

ให้ชัดเจนครับท่านประธานที่เคารพครับ
คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะ

ไม่มีอะไรนะเพื่อนผมมาถามผมบอก
มีอะไรกับท่านหรือเปล่า มีอย่างเดียวครับ

ไม่มีอะไรครับแต่นี่คือความสวยงาม
ของรัฐสภาที่จะตรวจสอบ
ณรัฐมนตรีของท่าน เพราะฉะนั้น

รื่องที่ชอบทำถูกต้องตามกฎหมาย ท่าน

และดำเนินการ ท่านประธานครับผม
ไม่ได้ขู่นะครับแต่เรื่องนี้ ต้องถึงป.

ไปครับเพื่อจะได้เป็นบรรทัดฐานและ
ณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะยุคไหนจะมาจากคอ

ตรีบริหารราชการแผ่นดินโดย
เห็นแก่ประโยชน์ของตนเองและพวก
อง ไม่คำนึงถึงผลเสียหาย
ที่เกิดกับประเทศชาติและประชาชน
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด

และไม่ยึดถือปฏิบัติ
ในการเป็นผู้บริหาร

ลอยตัวครับเดี๋ยวท่านก็ต้องมาตอบ

คนนี้ถ้าอย่างนั้นประเทศนี้จะ

เข้าใจกับพี่น้องประชาชนครับ ในฐานะ

บบ แล้วก็ทำงานกันเป็นทีมไม่ใช่
รายุคนเดียวครับ ท่านประธานครับ

นะฮะ มันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับ
สังคมนี้และเป็นบรรทัศน์ให้กับ

ไว้ว่าอย่ากล้า

ว่า รถไฟฟ้าสายสีส้ม
เนี่ยมันมีสองส่วน แต่ผมอธิบาย
ไปไม่เข้าใจ ผมจะให้ท่านประธานได้ดู

ใจกันปูพื้นฐานก่อนหลังจากนั้นจะ

มันมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างลองชม
วิดีโอก่อนครับ
ก็ได้มีการอภิปรายในภาคของท่านประธานที่กรกครับ
ก็ได้มีการอภิปรายในภาคของท่านประธานที่กรกครับ
ในการถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ในวันเข้ารับตำแหน่งของนายกรั

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า

และจะปฏิบัติหน้า

เพื่อประโยชน์ของประ
เทศและประชาชนตลอดไป
เทศและประชาชนตลอดไป
คำกล่าวนี้ย่อมเป็นเครื่อ
พิสูจน์ว่านายกรัฐมนตรีและ
รัฐมนตรีเหล่านี้จะต้องปฏิบัติตน

และวันนี้ตล
อดหนึ่งปีหกเดือนสัง

ไม่ นี่คือ

ค่ามากกว่า สองแสนล้านบาท ที่ถูกกล่าว

บริหารราชการแผ่นดิน
โดยเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้
โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหาย
ที่เกิดกับประเทศชาติและประชาชน
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด
โดยมีพฤติการแบ่งงานกันทำ

ให้กระทำความผิด โดยไม่สนใจ

กฎหมายและผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
ให้ดำเนินโครงการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้ดำเนินการศึกษา

คณะรัฐมนตรีรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ได้มีมติให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
รัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการคมนาคม
ให้ดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ในเส้นทางมินบุรีไปจนถึงตลิ่งชัน
ระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
ทบทวนรายละเอียดความเหมาะสมและออกแบบ
พร้อมทั้งเตรียมเอกสารประกวดราคา
และดำเนินงานตามพรบว่าด้วยให้เอกชนเข้าร่วมงานอย่างครบถ้วน

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลยุคคสช ได้อนุมัติให้โครงการดำเนินการได้
จากนั้นในรัฐบาลเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
กระทรวงคมนาคมก็ยังยืนยันให้ดำเนินการตามผลศึกษา
โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มมินบุรีตลิ่งชันนี้
เป็นระบบรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ มีระยะทางกว่า สามสิบหก กิโลเมตร

ส่วนที่หนึ่งวิ่งจากฝั่งตะวันออกจากมินบุรีคลองสามวา
ไปจนถึงศูนย์วัฒนธรรมถนนรัชดาภิเษก
ส่วนใหญ่ก่อสร้างด้วยระบบลอยฟ้า
และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
สำหรับส่วนที่สองที่เป็นมหากาพย์เงินทอนเดิมพันสูง
จนนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
เนื่องจากมีไอ้โม่งชื่อย่อว่ายอ สอและอเข้าไปเกี่ยวข้อง
จนทำให้เกิดการล้มประมูลอย่างมีเงื่อนงำ
ส่วนที่สองที่ตกเป็นข่าวในปัจจุบันนี้

โดยจะวิ่งใต้ดินจากศูนย์วัฒนธรรม
ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงตลิ่งชัน

อยู่ในขั้นตอนการเปิดประมูลให้กับเอกชนร่วมดำเนินการ

ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ในปีที่แล้วมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกของรฟม.
เพื่อให้พิจารณาในการเปิดประมูลตามพรบร่วมทุน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนทั้งหมด แปด คน
โดยในแปดคนนี้เกิดครึ่ง
เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของกระทรวงคมนาคม
มีเพียงผู้แทนจากสำนักงานอัยการ
และผู้แทนจากสำนักงบประมาณเพียงสองเสียงจากแปดเสียงเท่านั้น
โครงการนี้หากดำเนินการเป็นไปตามครรลองครองธรรม

ก็จะสามารถเสร็จตามกำหนดเวลา
อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน

เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
คณะกรรมการคณะนี้ก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ในการกำหนดคุณสมบัติ
เพื่อขายซองให้เกิดการประมูล โดยมีเอกชนกว่า สิบ ราย เข้าซื้อซองประมูล
และเตรียมยื่นซองเพื่อให้โครงการเดินได้เป็นไปตามกำหนดเวลา
คุณสมบัติหากผ่านจึงจะเปิดซองที่สองนั่นก็คือเทคนิคการก่อสร้าง
เมื่อเทคนิคการก่อสร้างผ่าน ก็จะเปิดซองที่สาม นั่นคือผลประโยชน์ตอบแทนต่อรัฐ
นอกจากนี้รฟม.ก็ได้ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้มาตลอด
ทั้งๆที่ประเทศไทยก็ไม่เคยมีการก่อสร้างใดๆมากไปกว่านี้
แม้กระทั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ที่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงกว่าสายสีส้มนี้ ก็ยังใช้กฎเกณฑ์เดิม
แต่สุดท้ายคณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก ที่รฟม.แต่งตั้งขึ้น
กลับเปลี่ยนข้อเสนอในการประมูลกลางคัน
หลังจากที่เอกชนรายหนึ่งยื่นจดหมายคัดค้าน ทั้ง
ทั้งที่การขายซองประมูลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้ว
จนทำให้เกิดการฟ้องร้องต่อศาลปกครองขึ้น
จากนั้นนำไปสู่คำสั่งศาล
ที่มีให้รฟมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้
จนกว่าจะมีความสั่งอื่นเปลี่ยนแปลง
ถึงกระนั้นรฟม.ก็ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล
และยังอยู่ระหว่างการรอคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
ในขณะเดียวกันช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา
คณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก ของพรบร่วมทุนที่แต่งตั้งโดยรฟม.
ก็ประชุมกันและล้มประมูล
โดยไม่รอคำพิพากษาของศาลปกครอง
ที่มีการอุทธรณ์แต่อย่างใด
และล้มประมูลไปเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
และนี่จึงเป็นคำถามว่า
นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ มีการสมคบคิดกัน เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือไม่
และจากนี้ไป ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ และขอให้ท่านในฐานะประชาชน เป็นผู้ช่วยลงมติว่าจะไว้วางใจให้บุคคลเหล่านี้
บริหารราชการแผ่นดินอันมาจากภาษีประชาชนต่อไปได้หรือไม
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมพยายามจะทำคลิปวิดีโอเนี่ยเพื่อที่จะอธิบายให้สังคมเข้าใจว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรมันมีอะไรเป็นข้อสงสัย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ยาวท่านประธานครับแล้วก็มีตัวละครหลายคนซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือจะบรรยายแต่พยายามจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้ติดตามนะฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้ผมฉายภาพให้เห็นแล้วว่าไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ
มันมาตั้งแต่ปี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ไล่กันมาเรื่อยๆ
แต่ไฮไลท์สำคัญมันก็คือในยุคคอสชอนุมัติกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
เวลาที่เขาอนุมัติเนี่ยท่านประธานครับ
คณะรัฐมนตรีซึ่งท่านนั่งกันอยู่ที่ตั้งหลายคนเนี่ยนะในสมัยคสชท่านก็อยู่ในนั้นแหละ
ท่านก็ต้องให้ไปตั้งคณะกรรมการคัดเลือกท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมไล่เลียงทีละประเด็นก่อนครับ
โดยสรุปก็คือเขาให้เอกชนเข้ามาร่วมทุนนั่นแหละ

มันวิ่งจากบ้านผมคลองสามวามินบุรีเนี่ยแล้วมาจบที่ศูนย์วัฒนธรรมตรงถนนรัชดาภิเษก
อันนี้รอฟมเขาก็ดำเนินการก่อสร้างไป

แต่อีกส่วนที่มีปัญหาเนี่ยเขาเรียกส่วนที่สองเนี่ยท่านประธานครับ

แล้วมันก็ผ่านโทเวดอนเมืองโทเวบ้าง
ผ่านห้างเอสพานาแถวรัชดาพิเศษบ้าง
วิ่งเข้าราชดำเนินลอดใต้อนุสวรีประชาธิปไตย
ผ่านสนามหลวงข้ามไปฝั่งทนไปที่ตลิ่งชัน

เขาเพิ่งเปิดให้กับเอกชน
พอให้เอกชนเอกชนก็ต้องมาเสนองานนะท่านประธานครับ
เวลาเสนองานวิธีการก็คือต้องยื่นซอง
แต่ใครจะเป็นคนกำหนดยื่นซองอะไรครับ
คนที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายก็กำหนดออกมาท่านประธานครับ
หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งครับ

ท่านศักดิ์สยามก็เป็นรัฐมนตรีเนี่ยแหละในครม.ตู่เนี่ยแหละครับ
ปรากฏว่าก็มีการส่งความเห็นกันไปมาท่านประธานครับในโครงการนี้เนี่ยฮะ
เห็นไหมฮะนี่คือ การศึกษาท่านประธานครับ

ไอ้บริษัทที่ปรึกษาข้างล่างนี่ keyword สำคัญท่านประธานดูให้ดีนะฮะ

รัฐบาลคอสชนี่เข้มข้นจะตาย
ไม่ได้ใช้มสี่สิบสี่เหมือนสายสีเขียวที่ท่านพูดกันเมื่อคืนด้วยนะฮะ ก็
มาตามคันลองคลองธรรมไม่ว่ากันครับ

โอ้โหไปนั่งพิจารณากันเยอะแยะมากมาย
ขอความเห็นหลากหลายท่านประธานครับ

ศิลปะอาชากระทรวงทรัพย์ก็อยู่
ถามไปยังสภาพัฒน์ถามไปยังรัฐมนตรีคลัง
เสียดายท่านอุตมะไม่อยู่ไปซะแล้ว
ไปจนถึงคณะรัฐมนตรีอนุมัติถามรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะให้ความเห็นเพิ่มเติม
เนี่ยท่านประธานครับเอกสารยืนยัน
ว่าโครงการนี้มันก็ดำเนินตามคำลองคองธรรมครับ
แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานครับก็คือว่า
คณะกรรมการเนี่ยถูกการตรวจสอบทั้งหลายแหล่
เรื่องของโครงการนี้ห้าเดือนกว่าท่านประธานครับ
จากนั้นก็มีการอนุมัติครับดูบอร์ดนี้
ท่านประธานดูครับ การอนุมัติเนี่ยนะครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า สำนักเลขาธิการวันที่ สามสิบ มกราคม หกสาม
ท่านนายกรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ครับท่านรองวิษณุก็อยู่
ท่านศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคมไม่มีอะไรฮะเห็นไหมฮะ
คณะรัฐมนตรีได้ประชุมหารือกัน ยี่สิบแปด มกราคม หกสาม
มติว่าอนุมัติดำเนินโครงการสายสีส้ม

แล้วก็ประกาศชัดเจนครับรู้กันโดยสาธารณชนทั่วไป
เดี๋ยวผมจะชี้ต่อไปครับว่ามันเกิดปัญหาตรงไหน
และไอ้โม่งคนไหนใครบ้าง

หลังจากที่คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติเรียบร้อยท่านรองวิษณุก็นั่งอยู่
ท่านนายกก็นั่งหัวโต๊ะ ปล่อยให้เขา
แหมผมไม่อยากจะบอกให้หลอกถอนคำพูดคำว่าหลอกแล้วกันครับ

ท่านประธานครับหลังจากนั้นครับก็สั่งการไปที่รถไฟฟ้ามหานคร

ท่านศักดิ์สยามก็เป็นผู้ควบคุมดูแลคมนาคมนี่แหละ

ไอ้มาตราสามสิบหกเนี่ยท่านประธานเขาเขาบอกว่า
ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
นี่การไฟฟ้าโทษครับการรถไฟฟ้ามวลชนแห่งประเทศไทยสั่งการเองครับเห็นไหมฮะ
แต่งตั้งคณะกรรมการตามคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก

เขาบอกว่าเวลามีการร่วมทุนจากรัฐเนี่ยต้องตั้งคณะกรรมการ

คณะนี้เนี่ยนะฮะคอรมออนุมัติปุ๊บรฟม.

ผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นประธาน
เฮ้ยแล้วแล้วผู้ว่าการไปไหนอะ

พอเป็นแล้วเนี่ยผลประโยชน์ทับซ้อน

ประธานกรรมการคัดเลือกเป็นรองผู้ว่าการหรือผู้ช่วยผู้ว่าการนะฮะ

เพราะเขากลัวว่าจะเป็นประโยชน์ทับซ้อน
สองผู้แทนจากคมนาคม

หวังความหวังไว้กับอายการสูงสุด
จะช่วยขัดเกลาจะช่วยถามโน่นถามนี่ในห้องประชุม
อะหนึ่งเสียงนะจดไว้ก่อนนะฮะ
ต่อมาครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจที่เราเรียกกันว่าสคร.
ไว้ใจได้ไหมล่ะฮะ ผมก็แหมไม่เอานะอย่าไปคิดเยอะ
ผู้แทนต่อมาครับสำนักงบประมาณ
นะฮะผู้แทนที่หกนายวิทยาย่าม่วง
อันนี้จากคมนาคมนะฮะเป็นผู้ทรง
ต่อมาใครครับนายอัศไทยรัตนดีหลกณภูเก็ต
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายว่าเป็นใคร
สุดท้ายผู้อำนวยการฝ่ายพัฒน์แปดคนนี้
คนสุดท้ายนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ระดับผอของรฟม.
ผมจึงถามท่านประธานเลยครับว่าไอ้โครงการเนี่ย

ไว้ใจได้ไหมครับแปดคนมีอยู่สองคนหรือสามคนเท่านั้น

ยังไม่ทันนอนแล้วอย่าเพิ่งฝันร้ายดิ
ท่านประธานที่เคารพครับ มันพอสงสัยได้ในเบื้องต้นครับว่า
ท่านมีแผนอะไรหรือไม่

มันมีประเด็นน่าสนใจก็คือว่า
ในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับที่มีการตรวจสอบกันมาอย่างมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามีเรื่องของเงินทอนในโครงการดิวหมื่นล้าน

โดยหลักนะฮะคุณสมบัติอย่างจิรายุ
บริษัทจิรายุเนี่ยจะไปประมูลงานเนี่ย

ท่านถึงจะเปิดให้ผมเข้าไปประมูล

ซองที่หนึ่งคุณสมบัติบริษัทต้องมี
ซองที่สองคืออะไรครับ
นอกจากนั้นก็คือเทคนิคไงฮะ

รถไฟฟ้าสีส้มเนี่ยมันขุดลอดใต้อุโมงเนี่ย

ไม่ใช่คุณตอกไม้เป็นไม้แบบเหมือนสมัยก่อน
อะถ้าผ่านผมจึงเข้าไปสู่ซองที่สามท่านประธานครับ
ก็คือผลประโยชน์ที่ผมตอบแทนให้รัฐ
เพราะโครงการนี้ตามกฎหมายท่านรองวิศนุรู้ดีครับว่า
โครงการใดก็แล้วแต่ที่รัฐต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน
จำเป็นจะต้องใช้ผู้แทนจากสำนักงบประมาณ

หมายความว่าถ้าสำนักงบประมาณทักอะไรก็แล้วแต่

ตัวละครต่างๆที่ผมจะฉายให้ท่านประธานได้ฟังต่อไปครับ

คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ที่กรรมการเห็นชอบในหลักเกณฑ์ที่ผมพูด
ก็คือซองที่หนึ่งคุณสมบัติ
ซองที่สองทำได้ไหม
ซองที่สามให้เงินรัฐเท่าไหร่ซองที่สี่แถมอะไร อ่าเช่น
พังขึ้นมาจะต้องประกันคนเจ็บคนตายเดินหล่าช้า
เปิดสี่ซองนี่ตามปกตินะฮะท่านรองวิษณุก็รู้

ท่านประธานครับที่ผมพูดอย่างนี้อะไรรู้ไหมฮะ
รถไฟไปบ้านท่านประธานเนี่ยแปดริ้วเนี่ย
รถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ยเมืองไทยไม่เคยมีนะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยที่มีรถไฟเชื่อมสามสนามบิน
ไอ้รถไฟใต้ดินในกรุงเทพมันวิ่งเอื่อย
ถ้าใครอยากจะไปเร็วเขาขับรถกันเอง

เขารู้ว่ามันวิ่งเอื่อยความน่ากลัวของมันอยู่ที่
เฮ้ยอุโมงค์มันจะพังไหม ถนนมันจะถล่มไหม
น้ำท่วมมันจะไหลเข้าไปไหม

เพราะมันวิ่งเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เพราะผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไอ้กรรมการชุดนี้ก็เห็นชอบตามนี้แหละฮะ

ก็เห็นตามแบบนี้มาโดยตลอดท่านประธานครับ

เขาบอกอย่างนี้ครับซึ่งผมก็ไม่เชื่อนะ
เขาบอกโครงการประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน

ก็ หมื่นสองพัน ล้านบาท

แต่ท่านประธานที่เคารพครับดูต่อไปนะฮะ
ประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเดือนสิงหาคม

ก็ปรากฏว่ามีเอกชนเขาก็ไปซื้อซองกันสิบซอง

เขาก็ไปเปิดดูครับว่ารัฐเขียนอะไรไว้บ้าง

จะต้องหนึ่งนั้นสองนั้นสี่นั้นสามนั้น

เป็นเรื่องเสรีภาพของการประมูลงานครับ
ปรากฏว่าท่านประธานครับ แม่คณะกรรมการชุดนี้พระเจ้าประคุณเอ๋ยรอบคอบเสียนี่อะไร เขียนในซองที่ขายให้กับเอกชนในข้อสิบสองไว้ว่ายังไงรู้ไหมครับท่านประธานครับ

ผมไม่อธิบายรายละเอียดผมเชื่อว่าท่านมีข้อมูล

ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นเอกชนต่อเอกชน

ถ้าพังแล้วจะไม่รับบริหารจัดการไม่แก้ไข

แต่นี่มันเป็นการประมูลโครงการของรัฐ
ท่านทำอะไรตรงไปตรงมาก็ไม่มีปัญหาแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมฉายต่อท่านประธานครับว่าปัญหาที่ว่านี้คืออะไร
ปรากฏว่า เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะฮะ

และล้มประมูลไปเมื่อสามกุมภาพันธ์เมื่อสิบห้าวันก่อน
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะครับ
และผมอยากจะบอกท่านประธานต่อมาครับว่า
เขาบอกว่ามีคนเนี่ย ไปดิว
เพราะไอ้คนที่ไปประมูลสิบซองเนี่ย
ทำท่าว่าจะยื่นจริงมีสองบริษัท
เมื่อคืนนี้คุณยุทธพงศ์อธิบายและอภิปราย

และประเด็นที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร
เดี๋ยวท่านประธานติดตามต่อไปครับ

มีคนเดินเข้ากระทรวงคมนาคม

มีคนบอกว่ามีชายสอง
หญิงหนึ่ง ชื่อคุ้นๆหน้าคุ้นๆออกสื่อเป็นระยะระยะ
มีคนส่งภาพมาให้ บอกว่าเออเข้าไปคุยกับจิ๊บ
แต่ผมก็ไม่เชื่ออีกท่านประธานครับว่าจะไปคุยเรื่องสีส้ม
เพราะคมนาคมเค้กมันใหญ่
ท่านนายกครับ ท่านรองวิษณุครับรู้ไหมครับรู้
แต่ถ้าไม่ให้เดี๋ยวไม่ร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นนายก
ท่านรองวิษณุไม่ส้มหล่นได้เป็นรองนายกอีก
เชื่อได้ ท่านประธานครับ
เมื่อกี้ดูเดือนสิงหาคมนะฮะปีที่แล้วนะไม่กี่เดือนนี้เอง
หลังจากนั้นท่านประธานครับเกิดกระบวนการเจรจา

เงื่อนไขให้เกิดการเจรจา
หลายคนในสภาคุ้นไหมฮะ ถ้าไม่มีเงื่อนไขมันไม่เจรจาหรอก
เมื่อวานนี้เรากล่าวหาท่านนายกรรมตรีท่านนายกก็ต้องไปแก้ไขปัญหา
แต่ไทม์ไลน์มันมาแปลกๆนะฮะ
แพงจะถูกก็ว่ากันไปเรื่องของท่าน
ยักษ์ใหญ่เขาชนกันหญ้าแพรกมันก็แหลกลาน
แต่วิธีการมันก็พอมี
ถ้ามันเข้าตามตรอกออกตามประตูไม่ได้มันก็ต้องเข้าหลังบ้าน
ผมอยากจะบอกท่านประธานต่อมาครับว่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
บอร์ดนี้ขึ้นหน่อยฮะ
สิงหาคมต้นๆนะครับเขามีเขาเรียกกันว่า
ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนาย
โอ้โหชื่อนี่อย่างกับหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะฮะ

ท่านประธานที่เคารพครับนี่ฮะดูฮะ
บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวลลอปเมนต์
ผมไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่ากับการประมูลเดี๋ยวท่านก็ไปว่ากัน
บังเอิญตื่นขึ้นมาไปยื่นเรื่องครับเห็นไหมฮะ

พูดง่ายก็คือส่งหนังสือไปทักท้วงครับท่าน

ทักนะฮะเห็นไหมอะผมไม่ไม่เอาเยอะมันจริงๆทักรายละเอียด
ประเด็นต่อมาก็คือว่า อันนี้ลงก่อนครับท่านโทษ

อิตาเลียนไทยเป็นตัวแปรสำคัญใช่หรือไม่
ประธานครับแต่เป็นหนังก็บอกยังยัง
ไม่จบ อันนั้นแค่น้ำจิ้มเพิ่งออกแขก
ถ้าจดอิตาเลียนไทยไว้ก่อน หก สิงหาคมอิตาเลียนไทยยื่นทักท้วงต่อรฟม.
ว่าไอ้ที่ท่านเปิดประมูลไปแล้วที่ผ่านหัวงอกหัวดำหัวขาวกันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
คอรมอเนี่ย ขอให้เปลี่ยนเอาว่างั้นโดยใจความสรุป
แต่อิตาเลียนไทยไม่มีโอกาสที่จะไปเปลี่ยนหรอกครับมันต้องคณะกรรมการ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อท่านประธานครับ
หลังจากนั้นครับ แม่ ก็มีการประชุมกันท่านประธานครับ
ไปดูกราฟิกที่หนึ่งนะ เขาเรียกกันว่า โปรโมชั่นเดิมพันที่ผลประโยชน์และตำแหน่ง
นี่ฮะโอ้โหสิบหกวันทันใจนาย เดี๋ยวผมจะบอกว่านายคือใคร
และไอ้คนที่ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนายเนี่ยนะฮะ
จนกว่าจะไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาเมื่อกี้อิตาเลียนไทยยื่นเจ็ดนะฮะ
หกกับเจ็ดสิงหาคมนะครับท่านประธานดูต่อนะฮะ
ก็เพราะว่ามีการใช้ทฤษฎีสมคบคิดไงที่ผมแบกมาไม่รู้กี่ลังเนี่ย
สำนวนทั้งนั้น เอกสารทั้งนั้น หนักนะท่านประธานครับ
ทำด้วยทฤษฎีสมคบคิดแบ่งงานกันทำและมีเจตนาพิเศษท่านประธานครับ
ครั้งที่สองเขานัดวันดีเดย์ไอ้นี่นัดวันดีเดย์เหมือนกัน
เฮ้ยต้องยกพลขึ้นบกวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะจ๊ะ
ที่ผมบอกท่านประธานก็คือเมื่อกี้หกเจ็ดนะ งานใหญ่ระดับช้าง
อภิมหาอมตะนิรันดร์การเช่นนี้ใช้เวลาไม่กี่วัน
แล้วผมจะบอกท่านประธานครับท่านประธานดูต่อไปนะฮะ
กราฟิกที่สี่ เมื่อกี้ผมพูดถึงกรรมการแปดคนนะ
ดูให้ดีนะฮะไม่เสียหายครับ คนแรกครับนะฮะ
กิติกรตันเป่า คนที่เพิ่งบอกเมื่อกี้เนี่ยฮะ
เป็นรองและผู้ช่วยผู้ว่าการเพราะไปนั่งเป็นประธานกรรมการ
จึงไม่สามารถที่จะให้ผู้ว่าการไปเป็นตำแหน่งนี้ได้ไง
ท่านประธานครับ ดูต่อมาฮะ คนที่สองคือคุณประสิทธิ์
สิริภาพรสิริภากรครับอธิบดีอัยการครับ
เอากลับไปก่อนฮะเห็นไหมฮะ
คนซ้ายสุดนี่เป็นเจ้าพระคุณเอ๋ยจะเจอนี่จะยกมือไหว้สามรอบ
คุณกนกรัฐขุนทองผู้แทนจากสำนักงบประมาณท่านรองวิษณุรู้จัก
คนที่เก่ง รักษาผลประโยชน์ของชาติทักท้วงตลอดในที่ประชุม
ถ้าไม่ใช่ก็ถามท่านรองวิษณุข้างหลังครับ

ซ้ายครับเห็นไหมฮะ
ท่านไหนครับ นายประภาสคงละเอียด
นี่ผู้แทนจากสครนายสรพงษ์ไพฑูรย์
จริงแล้วคนนี้เนี่ยมาแทนท่านอธิบดีกรมขนส่งทางบกคุณจีรุตวิสารจิต
ตำแหน่งหลักเขาจะมีตำแหน่งหลักตำแหน่งรองท่านประธานครับ
ถ้าตำแหน่งหลักไม่มาก็มอบตำแหน่งรอง
นี่ก็เลยเดชบุญนะฮะเป็นแปดอรหันต์ที่จะได้มีโอกาสไปเที่ยวปปช.
โชคดีนะคุณจีรุษไม่ได้เข้าประชุมด้วย
คนที่หกครับ นะฮะเมื่อสักครู่นี้
สไทยรัตนดีหลกณภูเก็ตพี่เหลา
วงการคมนาคมรู้จักดีครับเคยเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

กับท่านรัฐมนตรีหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่ท่านอาจจะมาด้วยวิธีการของท่านด้วยในสไตล์ของท่าน
ก็เป็นไปได้ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ในส่วนของคนต่อมาครับท่านประธานดูฮะนะฮะ
ผอพัฒนาฝ่ายอะไรเนี่ยคุณการการผจญ

ก็จู่รฟมก็ขึ้นกับท่านรัฐมนตรีนี่แหละ
คนสุดท้ายครับ คุณวิทยา ยาม่วง อธิบดีกรมเจ้าท่า

แต่ก็ขึ้นกับรัฐมนตรีคมนาคมพี่แบงก์ก็คือรัฐมนตรี

ท่านประธานดูพี่น้องที่เคารพดูนะแปดคนเนี่ย
มันมาที่แบบท่านช่วยใจเป็นกลางหน่อยเถอะคิดหน่อยเถอะว่า
มีกี่คนที่ท่านจะไว้ใจได้บ้างอะ ให้คะแนนหน่อย
ท่านประธานดูต่อนะฮะ ดูในกราฟิก ที่
เจ็ดอย่าเพิ่งครับอันนี้ไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
กราฟิกที่เจ็ดเนี่ยคือไฮไลท์สำคัญครับ
ที่ผมบอกว่าสิบหกวันทันใจนายไงฮะ
อิตาเลียนไทยยื่นเจ็ดสิงหาคม พอมาวันที่ยี่สิบเอ็ดเรียกประชุม
วาระคือพิจารณาแก้ไขเงื่อนไขในการเปิดประมูล
นี่ไงผมถึงบอกว่าเงินเดือนพันมันหอมหวานหรือเปล่า
ผมไม่รู้และผมก็ไม่มั่นใจว่าแปดคนนี้เกี่ยวข้องหรือไม่
ท่านประธานดูให้ดีนะฮะ ผู้เข้าร่วมประชุมวันนั้น
หนึ่งก็คือไอ้กรรมการเมื่อกี้แปดคนเห็นไหมฮะตามมาตราสามสิบหก
สอง ผู้แทนจากกระทรวงคมนาคมก็มีผู้ช่วยปลัดคมนาคม
โอ้โหอัดยายซื้อขนมยายทั้งนั้น
แปลเป็นไทยก็คือที่ปรึกษาของประเทศไทยเวลาจะทำโครงการต่างๆคือบริษัทเอกชน
รวมกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มบริษัทที่ปรึกษา
อาจจะมาที่ปรึกษาเรื่องไฟฟ้าโยธาทางอากาศทางบกอุทกภัย
ที่ผมบอกว่าเปิดปฏิบัติการ สิบหก วันทันใจนายฮะนี่ฮะ

คนนี้ก็คือผู้ว่าการรฟมคุณพักขพงศ์
ที่ผมบอกว่าไม่มีชื่อในการเป็นประธานประธานกรรมธิโทษประธาน
คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตราสามสิบหกไงฮะ
ก็เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยง แกกินเองชงเองเซ็นเองไม่ได้
แกก็เลยมาวิธีการไหนรู้ไหมครับ
ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนายก็เลยทำจดหมาย
เชิญพนักท่านผู้ว่าการรฟมมาร่วมประชุมครับ
ในการที่จะคว่ำหรือไม่คว่ำเนี่ยท่านประธานครับ
นี่แค่ถ้าผมเป็นคุณกนกรัฐจากสำนักงบนะท่านประธานครับ

โอ้โหนี่มันไม่รู้กี่เสียงเลยนะ

เป็นบรรยากาศของการประชุม

สิงหาคมที่จะให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชน

ว่าเราจะไว้วางใจคอรมอหรือคมนาคมในโครงการใหญ่ๆแบบนี้ได้หรือไม่

บรรยากาศสำคัญก็คือในกราฟิกที่เก้าครับ
พี่น้องประชาชนจะเห็นว่ากุญแจดอกสำคัญเนี่ยมีอยู่สามคน
คนที่หนึ่ง คุณพักกระพงศ์ที่ผมบอกไงเห็นไหมผมพยายามย้ำว่าไม่ใช่กรรมการตามมาตราสามสิบห
แล้วไปนั่งอยู่ทำไมก็เพราะรองผู้ว่าในฐานะประธานกรรมการต้องเชิญ
เพราะมีคนบอกหรือเปล่าไม่รู้
คนที่สองครับคุณกนกรัฐ
คนที่สามท่านประธานครับนายกีรติกิจมานวัฒน์และพวก
มันขุดรอดได้ไหมมันเหาะเหินเดินอากาศได้หรือไม่

พวกนี้ที่อยู่มาตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้หลายปีมากนะท่านประธานครับ
ช่วยกันคิดมาก่อนก่อนจะมาประมูล
มันไม่ใช่ตื่นขึ้นมาปุ๊บพรุ่งนี้คิดได้เลยที่ไหนอะ
ผมจึงบอกท่านประธานต่อไปครับ ดูหน้าต่อไปนะฮะ
ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนายมันทำอะไรกันบ้าง
นี่ผมฟุตโนตย่อมาให้นะ นี่อยู่บนนี้นี่ เป็นลัง
รายละเอียดยิบเจริยุอ่านมาห้าวันตาลาย
แล้วก็ฟุตโนตมาให้ท่านประธานดูทีละคำนะฮะ
ในรายการประชุมเนี่ยครับคุณกนกวันโทษครับคุณกนกรัฐขุนทองสำนักงบประมาณก็ถาม

เลขานุการก็บอกเฮ้ย เรานี่สงวนสิทธิ์ไปแล้วแก้ได้

คุณพักกพงศ์ ผู้ว่ารฟมที่เชิญเข้ามานะฮะ
แม่เราว่าควรจะแก้ไขตามที่บริษัทอิตาเลียนไทยเสนอนะ

ค่อยไปทีละนิดทีละนิด
จะเห็นว่าเรื่องนี้มันชอบมาพากลไหม

เกณฑ์เดิมก็อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคุณสมบัติเทคนิคผลประโยชน์และก็อื่นๆผมใส่ไม่ครบ
ก็แก้ใหม่ท่านประธานครับเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งพอมีคุณสมบัติแล้ว
ค่อยไปเปิดซองที่สาม สองกับสามรวมกันน่ะ เอ้ย มันมีด้วยเหรอเนี่ย
มี ก็มีตอนยุคท่านศักดิ์สยามนี่แหละ แล้วผมจะบอกท่านประธานครับว่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นเดิมเนี่ยคนมีคุณสมบัติไหม
ถ้ามีคุณก็เอาไปทำดิคุณมีเทคนิคไหมมีคุณก็มาบอกเรื่องของผลประโยชน์สิ
อันนี้ถ้ามีคุณสมบัติเธอเข้ามาเลยแล้วเธอเอาเทคนิคมารวมกับผลประโยชน์ของรัฐ
ทำได้ไหมไม่รู้ แต่ท่านประธานดูต่อไปครับ
เห็นไหมฮะนี่เป็นบทสนทนา โอ้โหมันจริงๆพระเจ้าพระคุณเอ๋ย
คนที่พูดคนแรกครับคุณกีรติ นะฮะคุณกีรติซ้ายมือครับเน็กไทสีเหลือง
คุยกับรอฟมแล้ว ว่ามันควรแก้ไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ย

คุณสรพงศ์อธิบดีกรมขนส่งทางราง ก็ทัก
ทำได้เหรอพี่ มันจะติดคุกกำหนดนะ
ท่านประธานครับก็ปรากฏว่า เขาก็ทักเลยครับเปิดประมูลแล้วจะมาแก้ทำได้หรือ
รฟมผู้ว่าครับคนขวาสุดไม่เป็นไรน้องไม่ต้องกลัว
ถ้าติดเดี๋ยวพี่เอาข้าวผัดไปเยี่ยม
ก็ปรากฏว่าเขียนบอกว่าเราสงวนสิทธิ์ไว้แล้ว
นี่ฮะ โอ้โหสมัยก่อนที่ผมด่ารัฐบาลคอสอชอทุกวันนะ
เอาผมไปขังเจ็ดวันผมยังไม่โกรธเท่าการทำแบบนี้เลยนะ
อะดูต่อท่านประธานครับ กราฟิกต่อไปฮะ
ท่านอธิบดีกรมขนส่งทางรางเดชบุญ
ก็ยังทักไว้นะในรายงานการประชุม
เอ๊ะเราจะขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรมไหม

ใช่ไหมฮะท่านประธานครับเนี่ยสังคมประเทศไทยเคยได้ยินแบบจิรายุอภิปรายไหม
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่ามันล้มประมูลโอนเดี๋ยวมันจะช้า

แกก็ถามว่าขัดกฎหมายไหม

ท่านประธานครับมันคือไฮไลท์สำคัญ

แต่ผมก็ยังเชื่อนะว่าเขาจะทำงานเพื่อประเทศชาติ

นะ ท่านประธานครับ

เราขายเอกสารไปแล้วว่า

ท่านประธานครับ

จากสครรัฐวิสาหกิจตอบเมื่อกี้ฮะ

ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของกรรมการ

ให้บริษัทที่ปรึกษาตอบนะครับ

กราฟิกที่สิบหกอันนี้สำคัญนะฮะ

คณะกรรมการทั้งหมดท่านลำตรีครับ
น้ำยาไม่มีเลยนะต้องไปอายุทยาซื้อน้ำยากินหน่อย

ผู้ว่ารฟมเป็นรองผู้ว่ารฟม.

เป็นใครไม่รู้ที่มันรู้เรื่องรถไฟฟ้ามากกว่าจีรายุ

ท่านตอบอะไรไม่ได้เลยท่านให้ไปถามบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยฮะ

แม่ อะลองดูว่าเขาตอบยังไง
นายกิรติกิจมานวัฒน์ครับบริษัทที่ปรึกษา

ท่านตอบว่าโครงการขนาดใหญ่ต้องใช้เทคโนโลยีขุดอุโมงค์ลอดใต้น้ำผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผ่านห้างรัชดาผ่านใต้โทเวผ่านอาบอบนวดหลายแห่งแถวถนนรัชดา

มันเพิ่งมารู้ว่าวันสิบหกวันปฏิบัติทัน เอาใจนายเนี่ย

คุณกนกรัฐของผมแม่พระไหว้เลยละ

คุณกนกรัฐผู้แทนจากสำนักงบประมาณ

นี่อย่างกับรายงานสดออกมาจากห้องประชุมเลยนะท่านประธานครับ จิรายุ
ครับ เอ่อเอา กระชับเข้าประเด็นหน่อยนะครับมันเกี่ยวข้องกับ รัฐมนตรี ท่านประธานครับที่ผมพูดมานี่มันไม่เข้าประเด็นตรงไหน
มันไปไกลนิดนึงครับไปบุคคลที่

มันกำลังให้เห็นว่าตัวละครเพื่อเป็นน้ำหนักเหมือนขึ้นศาลนะท่านประธานครับ

เวลาเขาซักฟอกกันเขาก็ต้องปูให้เห็นก่อนว่า
ตัวละครพยานหลักฐานมาจากไหนท่านประธานครับ

ขอบพระคุณครับท่านประธานผมเบรกให้ดื่มน้ำก่อนครับไม่ใช่หรอกครับ
ดื่มน้ำสักนิดก่อนแล้วต่อครับเชิญครับ

เอาใหม่ท่านประธานครับดูกราฟิกที่ สิบเก้าครับ

อายการท่านก็ทักบอกจะพิจารณาเงินอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวรฟมมีผลงานไม่ได้คุณภาพเอาไปยี่สิบเลย
คุณกิติกรเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการในฐานะประธานกรรมการตามมาตราสามสิบหก
ก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาปล่อยให้พี่ๆเขาพูดกัน
ท่านพักกระพงศ์ผู้ว่ารฟมที่ไม่ใช่กรรมการสามสิบหกก็บอกว่า
แก้เกณฑ์ใหม่จะทำให้สีส้มมีคุณภาพสูงสุดเพราะอยู่สามสิบปี
พี่ครับพี่เพิ่งรู้เหรอ มันเพิ่งมีเมื่อวานนี่ไอ้โครงการเนี่ย
จะทำรถไฟฟ้าใต้ดินท่านประธานสิบปีเขาศึกษากันน่ะ
แล้วรู้ไหมตรงนั้นผ่านอะไรบ้างรู้หมด
ท่านประธานดูอีกต่อไปฮะ ยี่สิบเอ็ด
ท่านกนกรักขุนทองแม่พระของผม บอกว่ารฟม.
ก็เคยทำไม่ใช่เหรอใต้ดินเนี่ยก็เคยรอดแม่น้ำมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้สายสีน้ำเงินเนี่ยท่านประธานครับผมเคยนั่งแล้ว
ก็มีมาตรฐานเหมือนกันก็อยากจะกำหนดมาตรฐานก็เขียนเข้าไปสิ
ต่อมาครับท่านประธานครับจะได้ไปเร็วๆนะอันนี้มันเป็นการเล่าบรรยากาศเนี่ย
ท่านพักกระพงศ์บอกว่าโอ้โหนี่หักหน้าลูกน้องท่านรองนายกเลยนะ
ความคิดของคุณกนกรัฐสร้างความมั่นใจได้เพียงระดับหนึ่ง
แต่หากเปลี่ยนตามที่ปรึกษาเสนอจะดีกว่า
โอ้โหไฮไลท์อยู่ตรงนี้ท่านประธานครับ
นี่ถอดมาจากคำพูดในที่ประชุมนะฮะ

บอกว่าเอกชนรายหนึ่งส่งจดหมายให้รฟม.

สงสัยว่าไม่สอดคล้องไม่ถูกต้องตรงไหนที่ผ่านมา
ตามพรบตามพรบร่วมทุน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แก้เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองเลยนะครับ เห็นไหมฮะต่อไปครับ

นี่ท่านผู้ว่ารฟมไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นประธานนะฮะมาให้ความเห็นครับ
ขึ้นอยู่กรรมการมาตราสามสิบหกจะใช้ดุลพินิจครับ
ท่านประธานดูต่อเลยฮะ
นี่ฮะหลังจากนั้นก็ขี้เกียจเขียน

เขาร้องมาเรา อ่า

ดิฉันก็ยืนยันขอเป็นอันเดิมทุกโครงการ
ก็ต้องผ่านให้เอกชนผ่านเทคนิคก่อน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยไปเปิดราคา

อย่างไรท่านประธานอดใจนิดนึงหนังกำลังมัน
อย่าเพิ่งเบรกท่านประธานครับอย่าเพิ่งโฆษณา

สุดท้ายท่านประธานครับไปดูที่ยี่สิบแปดครับ

อันนี้ท่านผู้ว่ารฟมที่ถูกเชิญเข้าไปนั่งนะฮะ

ก็ไม่เป็นไรครับท่านอาจจะให้เข้าไปให้ให้ความเห็น

ท่านยืนกระต่ายขาเดียวบอกว่าแก้แล้วจะเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐและเอกชน
นั้นทำไมไม่คิดมาแล้ว มันทำไมให้มาเกิดเรื่องอย่างนี้มันดีลอะไรกันอยู่ มันมีเดิมพันอะไรกันหรือ ถ้าต่อไปครับ สุดท้ายนะฮะ คุณกนกรัฐก็บอกว่า ดิฉันขอสงวนความเห็นไม่เห็นด้วยครับ

หากอยากได้งานดีก็กำหนดหลักเกณฑ์

ขอสงวนสิทธิ์ตามที่ได้คัดค้านเอาไว้ครับ
ท่านประธานต่อไปครับ นะฮะ สรุปท่านสรุปเลยครับ
ที่ประชุมมีมติแก้ ยกเว้นผู้แทนจากสำนักงบประมาณนะครับ
นี่ตบหน้าสำนักงบประมาณฉาดใหญ่เลยนะ ผมจะบอกให้
ผู้อำนวยการสำนักงบท่านรัฐมนตรีคลังท่านรองนายก
ท่านนายกรัฐมนตรีที่ว่าเจ๋งเศรษฐกิจดูให้ดีนะต่อไปนี้ไม่ต้องส่ง
แทนจากงบประมาณเข้าไปทักท้วงที่กรรมการชุดไหนนะครับ
ท่านประธานครับ จากนั้นครับ ก็ออกประกาศว่ามีการแก้ไข
ไอ้บริษัทที่เขายื่นประมูลก็คือไอ้ บี ที เอส อะไรเนี่ยสีเขียวเนี่ย
เห็นไหมฮะนี่เช้าประชุมกันเสร็จบ่ายขึ้นเว็บเลย
ไวมากไม่ต้องรอตรวจรายงานการประชุมเลยนะผมเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ย
ต้องสัปดาห์หนึ่งนะกว่าจะตรวจรายงานการประชุมได้อะไอ้นี่ประชุมเช้าเที่ยงกินข้าว
บ่ายเปิดขึ้นเว็บเลย เห็นไหมฮะแล้วมันน่าไว้วางใจตรงไหนล่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานดูประเด็นต่อมานะครับ

หลังจากศาลปกครองที่รับเรื่องโดย บี ที เอส แล้วครับดูนี่นะท่านประธานครับ คุณกนกรัฐเถีย
ในที่ประชุมสู้ไม่ได้ พอสู้ไม่ได้ก็ทำจดหมายเนี่ยฮะสำนักงบประมาณลงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเห็นไหมฮะบาบาบาบาบา นี่หลังจากยี่สิบเอ็ดสิงหาที่คว่ำไปแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วไม่รู้เอื้อประโยชน์ใครแล้วไปเกี่ยวข้องกับพวกนี้ยังไง ดิฉันนางสาวกนกรัตน์ขุนทองกรรมการบาบาบาบา

ว่าไม่ใช่ที่ประชุมอย่างเดียวเดี๋ยวคุณไปแก้รายงานการประชุมกัน
ส่งหนังสือโดยสำนักงบประมาณเลย

ทักแล้วทักอีกก็ยังดันทุลัง

แล้วผมจะไว้วางใจท่านรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีได้ยังไงครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ผ่านไม่ได้เด็ดขาด
ท่านต้องเอาไปแก้ไขและไปแก้ระบบและจัดการเรื่องนี้ครับ

ดูกราฟิกที่ สี่สิบสอง เลยครับน้องครับ
ฟ้ามีตาหน้าต่างมีรูประตูมีช่องครับ
เขาบอกว่าความโลภโมโทสันเป็นกิเลสครับ
โถท่านเชื่อผมเถอะรวยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
หาเวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวคาราวานแบบผมเนี่ย

มีความสุข จิรายุก็เป็นแค่เนี้ย
ที่ผมอยากจะบอกท่านก็คือว่าสองเดือนนี้ท่านประธานครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเพิกเฉย
ไม่สนใจต่อหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
และไม่นึกถึงความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนสุดทนกล้ำกลืน
ที่อุตส่าห์ไม่ได้เลือกท่านมาแต่ท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้

ระหว่างนั้นเนี่ยมีตัว มีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งครับ
บอกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนเกณฑ์

คำสั่งทุเลาฮะภาษาศาลผมย่อให้เข้าใจง่ายๆ
สรุปสุดท้ายก็คือว่าระหว่างที่รอเนี่ยนะรอฟมรอไม่ได้
ท่านประธานเชื่อว่ารฟมท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านประธานคณะกรรมการคัดเลือกหกสิบ สามสิบหกเนี่ย
จะคิดเองเหรอฮะผมไม่เชื่อ ผมว่าต้องมีคนบอกเขาป่ะ
สุดท้ายครับ ก็ไปยื่นอุทธรณ์ นี่ยังไม่จบนะท่านประธานครับ
ปรากฏว่าระหว่างยื่นอุทธรณ์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนี่เองนะฮะ
นี่เดือนกุมภานะ ผ่านไปไม่กี่เดือนเท่าไหร่ครับ
ปรากฏว่าท่านประธานครับ เรียกประชุมคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีมติ ล้มประมูล โดยโทษครับโดยกรรมการแปดคนเนี่ยล้ม
ผมถามว่า ทำไมไม่รอศาลล่ะครับท่านดูถูกศาลเหรอ
ที่เวลาท่านมีปัญหาท่านพึ่งพาศาลร้องศาลให้ปกครองให้คุ้มครอง
สารปกครองท่านก็มีคำสั่งแล้วท่านก็ไปอุทธรณ์ท่านก็เป็นคนอุทธรณ์เองนะ
บี ที เอส ร้องศาลศาลคุ้มครองท่านไปร้องแก้ต่าง
ขอให้เพิกถอนคำคำที่เขาพิพากษา เอ้ายังไงฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมท่านประธานครับ ใช้เทคนิคทางกฎหมายไง
ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะข้อสิบสองเขียนไว้บอกว่า
ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิก เหมือนเราไปซื้อของอะไรตามตลาด
หรือร้านค้าอะไรบางอย่างที่มันเขียนไว้ท้ายๆอะ
ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิก แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอประเทศไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านอ้างบอกว่า
คือรอสารจะล่าช้า เอาแล้วที่ผ่านมามันเร็วเหรอ
ท่านบอกว่าเกณฑ์ใหม่ดีกว่าเพราะที่ปรึกษานายกีรติอะไรนี่ไงท่านประธานครับ
ดู สี่สิบหก ท่านประธานครับกราฟิกที่ สี่สิบหก เลยผมไปเร็ว
สี่สิบหก นี้บอกว่าเปิดไส้ในใครเป็นใครเกี่ยวข้องอย่างไรในการล้ม
ผมฉายมาตั้งแต่ต้นท่านประธานเห็นใช่ไหมฮะ
กรรมการที่ตั้งมาแปดคนมาจากใครยังไงบ้างแล้วก็ล้มแบบไหน
และกรรมการที่เสนอชงเองตบเองขึ้นหน้าเน็ตตบลงไปข้างหลังรับได้
ดูนะฮะท่านประธานครับ สี่สิบเจ็ด ครับกราฟิกต่อไป

ต้องส่งกลับไปคอรมอให้เห็นชอบใหม่ก็ไปตบหน้าคอรมอคณะที่แล้ว
ท่านรองวิศนุ เห็นไหมฮะ

ลองคิดเล่นเนี่ยผมว่ามีไม่น้อยกว่าปีครับ
ประเด็นต่อมาท่านประธานครับ ต่อไปครับ เนี่ยฮะ
ท่านประธานประชาชนพี่น้องประชาชนทั้งหลายท่านจำชื่อนี้ไว้นะฮะ
ไปที่ไหนเนี่ยท่านต้องยกมือยกนิ้วให้เลยสุดยอด
แม่พระผู้ทำหน้าที่พิทักษ์ประโยชน์ให้ประชาชน
แทนรัศดรอย่างเราไม่รู้หรอกครับไม่ได้เข้าไปมีโอกาสรู้เรื่องพวกนี้หรอกครับ
ต่อไปครับ นะฮะ
ท่านก็ทักต่อนะครับบอกว่าเกณฑ์เดิมก็ดีกว่า
ประเทศได้ประโยชน์มากกว่ารอฟมก็ใช้แบบเดิมมาตลอด
สายสีน้ำเงินก็หลอดใต้แม่น้ำก็ใช้เหมือนกัน
ทำไมอยู่ดีมาทำแบบนี้ทักในที่ประชุมหลายครั้งสุดท้ายก็ทำ

คนที่ผู้ว่ารอฟมที่ไม่ได้เป็นประธานกรรมการ
ไม่ได้เป็นกรรมการตามมสามสิบหกเชิญเข้าไปให้ชี้แจงข้างในฮะ
เป็นที่ปรึกษาของบริษัทนี้ ที่จ้างให้ศึกษา

หลังจากที่ มีการล้ม เป็นที่เรียบร้อย
หรือว่ายื่นสารเปลี่ยนแปลงเกณฑ์เป็นที่เรียบร้อย
เขาไปไหนครับท่านท่านประธานดูต่อนะฮะ
ก่อนนี้ก็เห็นด้วยกับแบบเดิมมาตลอด
พอมาวันนั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมไงปีที่แล้ว
นี่ก่อนหน้านี้ครับที่เขาพูดบอกว่าเขาเห็นด้วยกับแบบเดิม

ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนายเสนอกลับลำครับ

เส้นทางหลังจากลาออกท่านประธานครับ

แต่การเสนอของเขาในที่ประชุมเป็นชนวนในการล้ม

เพราะว่าผ่านจากวันนั้นไม่กี่วันลาออก

ไปเป็นเดี๋ยวก่อนเอาดูเมื่อกี้ก่อน
ไปเป็น รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่

ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่

บอร์ดทอทอะดูหน้าต่อไปเลยครับ
บอร์ดทอทเห็นชอบวาระรับ
แต่งตั้งนายกีรติกิจมานะวัฒน์
นี่ในรายละเอียดนี่น้ำตาล่วงหลังพวงมาลัยกันเกือบทั้งทอทนะท่านประธานครับ
เพราะมีสี่สิบเยอะมาก และตั้งเป็นวาระลับ บอร์ดตั้ง
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเอ้ยบอร์ดไม่เกี่ยวกับผมโถ ผมก็เคยเป็นรัฐบาล
บอร์ดไม่รู้กี่ที่เนี่ยมาจากไหนใครก็รู้
ท่านประธานครับ ต่อไปครับ
ผมจึงบอกว่าคนนี้เขาทำอะไรฮะ ดูต่อนะฮะ
ผลงานเข้าตาเฮีย กิรติเนี่ย
ศึกษาโครงการแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายรถไฟเกี่ยวกับคมนาคมนะฮะ
ศึกษาเป็นผู้ศึกษาโครงการผังแม่บทท่าเรือ
เป็นผู้ศึกษาโครงการตัวร่วมโครงการปรับปรุงผังประเทศ

แต่ว่าผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าอีกโครงการเนี่ยน่าจะเข้าตามาก

กิรติเป็นผู้วางโครงการจัดทำผังเมืองรวม

สนามดี โรงแรมน้อย

อะ ผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงท่านประธานครับ
ว่าพี่กิรติของผมเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับพี่ๆที่คมนาคมไหม

หรือว่าไปแล้วอาจจะคุ้นมักคุ้นกันก็เลยชอบกัน
เองเก่งดีก็มาเป็นรองแล้วกัน
ท่านรองนายกครับแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอประเทศไทยอะ

ตัวละครหลากหลายเนี่ยเดี๋ยวท่านบอกก็พูดไปกับเขา
ไม่ได้ทำทุจริตอะไรดิ มันไม่เกี่ยวหรอก

ว่าโครงการใหญ่แบบนี้ท่านเอากันแบบนี้หรือ

กิติกรเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการ

ผู้แทนสครรัฐวิสาหกิจที่ผมย้ำเมื่อสักครู่ครับ
ห้า ผู้แทนจากคมนาคมท่านอธิบดีเอกรมขนส่งทางบกผม
โชคดีวันนั้นไม่ได้เข้าประชุมเห็นไหมฮะมันจะมีหลักรองรอง

ผู้ทรงคุณวุฒิครับอธิบดีกรมเจ้าท่า
ก็คมนาคมอะท่านรองวิษณุ
กรรมการเลขานุการก็คมนาคมรฟม.

นักลงทุนที่ไหนเขาจะกล้าถ้ารัฐบาลไทยยังทำอย่างนี้

จะเป็นอิตาเลียนไทยจะเป็นชอกาจัง
ใครก็ได้ถ้าเขาเปิดประมูลกันแบบตรงไปตรงมา
กฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมไม่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ผมไม่ไป สนใจหรอกครับ

คณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยนะฮะ
ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน
โดยเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง
โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่เกิดกับประเทศชาติและประชาชนเลยแม้แต่น้อย
ท่านกล้าทำนี่ถ้าเป็นรัฐบาลคสชผมยังพอกล้ำกลืนอมเลือดนะ
เพราะเดี๋ยวกลัวเรียกไปปรับทัศนคติห้าปีมานี้รถฮัมวี่ไปที่บ้านบ่อย
ทหารไปถ่ายรูปเป็นระยะระยะพอทำเนาได้แต่ที่รัฐบาลเลือกตั้งท่านมาโดยประชาชน
ทำไมท่านทำอย่างนี้ ท่านประธานครับ ท่านเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด
เพื่อให้มีสิทธิ์ดำเนินงานในกิจการของรัฐ โดยไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐ
ท่านทุจริตต่อหน้าที่และปล่อยปละละเลยในการทุจริตให้มีหน่วยงานที่กำกับดูแล
สมคบคิดกันเพื่อปิดบังทุจริตไม่ยึดถือหลักปฏิบัติตามกิจการบ้านเมืองที่ดี
ท่านประธานครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยนะ อยากจะบอกท่านรัฐมนตรีครับว่า
เรื่องแบบนี้เนี่ยนะไม่มีใครไม่กินข้าวเลยครับเขากินข้าวกันทุกคน
เอกชนที่เขาจะลงประมูลไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนยังไง
ถ้าท่านมีกฎกฎิกาที่ชัดเจนไม่เอื้อประโยชน์ ผมว่าไม่น่ากลัวครับ
ประเทศไทยเจริญได้มากกว่านี้และไปไกลกว่านี้อีกเยอะ
ท่านประธานที่เคารพครับ แหมมันช่างบังเอิญเหลือเกิน
ผมเลยมีความเห็นว่ากรณีดังกล่าวนี้มันมีตัวละครลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนหลายตัวเหลือเกิน
สมัยรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เนี่ยในสมัยยุคนั้นเนี่ยนะ
ก็มีคนไปเดินที่ช่องสิบเอ็ดผมก็พอรู้จักนะ
มีคนอยู่ที่คมนาคมก็พอมีเป็นนักข่าวเก่าเคยไปอยู่
แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานครับก็คือว่าแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น
และผมจะบอกท่านผู้ว่าการรฟมนะครับ
ท่านรองผู้ว่าการรฟมท่านผู้บริหารอธิบดีกรมทั้งหลายแหล่
กรมทางหลวงก็ไม่เบานะ ทางหลวงชนบทก็เบาที่ไหนอะ
ท่านประธานครับเผอิญ เมื่อวานนี้ท่านประธานคร
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
ได้อ่านคำพิพากษาอุทธรณ์กรณีทุจริตโครงการแอร์พอร์ตลิงก์
ท่านรู้ใช่ไหมครับที่มันวิ่งไปสนามบินสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยโครงการ Airport Link
ยื่นฟ้องคดีต่อผู้ว่าการกรฟทตรงนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ

ก็คือนายจิตสันติธนโสพลครับ มีความผิดตามมาตรา
สารมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกเก้าปี แต่ให้การเป็นประโยชน์แม้จะซัดทอดแล้วก็ตาม
ลดโทษลงหนึ่งในสามคงจำคุกหกปี ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยโดนศาลตัดสิน
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ท่านประธานครับ ผมจึงบอกท่านรัฐมนตรี
และบอกไปยังคนที่อยู่ใต้ท่านนะครับ เวลาซวยเนี่ยได้แต่ข้าวผัดกับน้ำส้มนะครับ
เขาไม่ได้ไปติดกับท่านนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ
คดีนี้พบว่ามีการแก้ไขสัญญาในเอกสารประกวดราคาระหว่างบริษัทเอกชน กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
เป็นเหตุให้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับความเสียหาย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรัฐมนตรีคมนาคม
ซึ่งพยานกล่าวถึงในสำนวนนี้บ่อยครั้งแต่สาวไปไม่ถึงจึงยกฟ้อง
ท่านประธานครับ ที่ผมฉายแววมาตั้งแต่ต้นให้ท่านเห็นภาพเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่ามันมีการแบ่งงานกันทำ
เดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงหน่อยเถิด ผมก็อยากจะรู้ว่าท่านไปทำแบบนี้เพราะอะไร
อย่ามาบอกนะครับว่าโครงการนี้มันต้องผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
อันนั้นใครก็รู้ ที่ปรึกษารู้ไหมรู้
กีรติรู้ไหมรู้
เนี่ยนะฮะท่านประธานครับ จึงเป็นประเด็นสำคัญครับที่ว่า
กรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับตามที่ท่านได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ
ว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดี ท่านจะเป็นรัฐมนตรีที่ดี
ท่านได้ทำอย่างตรงไปตรงมามีการช่อฉนหรือไม่ครับ
นอกจากนี้ นายกีรติ ที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ
ซึ่งอยู่ในสำนวนที่ผมร่างไว้เป็นที่เรียบร้อย
ได้เข้าไปดูแลการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ
ผมจะไว้ใจท่านลำตรีได้หรือครับแต่ละคน
คณะกรรมการแปดคนที่ยิ่งใหญ่กว่าคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติสามสิบห้าคนอีกนะครับท่านรองวิษณุครับ
การอภิปรายของพักเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน
ที่ได้ชี้ให้สังคมได้เห็นครับว่า
บางเรื่องท่านอาจจะเห็นโอ้ล้มประมูลเหมือนดี
สีเขียวจะขึ้นราคามันต้องดูแล
นี่แหละฮะตัวละครมันเกิดขึ้นหลากหลาย
ผมจึงไม่สามารถไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบได้ขอบพระคุณท่านประธานครับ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

นะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางทิศตะวันตกนี่นะครับ
ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งอนุมัติให้ดำเนินการ
โครงการในรูปแบบ พี พี พี Net Cost นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ในระหว่าง
การคัดเลือกเอกชนนะครับตามนะครับพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่าง
รัฐและเอกชนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็ต้องเรียนนะครับว่า
แผนดำเนินการโครงการสายสีส้มเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ
ทั้งในส่วนของตะวันออกและตะวันตก ตะวันออกนี่นะครับ
จะต้องเปิดบริการประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ส่วนสายสีส้มฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเปิดบริการประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
แต่ว่าส่วนของสายสีส้มตะวันออกนี่นะครับจะเป็นสัญญาที่จะเป็นเรื่องการ
ก่อสร้างงานโยธาเป็นหลักนะครับ ส่วนสายสีส้มตะวันตกที่กำลังอยู่ใน
ขั้นตอนการประกวดราคาเนี่ยจะรวมเอาเรื่องระบบเดินรถนะครับ
ขบวนรถเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสองส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ
ก็คือถ้าสายสีส้มตะวันตกเนี่ยนะครับเรายังไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ย
ตะวันออกก็จะเปิดไม่ได้ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนนะครับว่า
ทางกระทรวงคมนาคมเองเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับ
และกำกับดูแลในเรื่องการก่อสร้าง อยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ได้ไปดูนะครับในเรื่องของการก่อสร้าง
ซึ่งเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของการขุดอุโมงนะครับในส่วนของฝั่งตะวันออก
นี่นะครับอยู่เป็นระยะทาง มากพอสมควรนะครับ
กลับมาสู่ประเด็นเรื่องของการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนเนี่ยนะครับ
ต้องเรียนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับอันนี้แยกกันนะครับ
เพราะเป็นเรื่องของ พี พี พี ซึ่งทางรฟมเนี่ยก็ได้แต่งตั้ง
คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก ซึ่งท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

ก็ได้อธิบายแล้วนะครับว่าประกอบด้วยใครบ้าง
ถัดมานะครับก็ต้องเรียนว่า
เพื่อให้เกิดการชัดเจนในการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้อนุมัติโครงการไว้เนี่ย
กระทรวงคมนาคมนะครับก็ได้มีหนังสือหารือ
ได้รับการอธิบายเป็นหนังสือมานะครับ
นั้นเป็นการอนุมัติในหลักการโครงการเท่านั้น
ส่วนรายละเอียดในการดำเนินงานเป็นหน้าที่และอำนาจของรฟมและคณะกรรมการคัดเลือก
ที่จะไปพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ก็มีหนังสือตอบมานะครับ
สำหรับขั้นตอนนะครับในการคัดเลือกเอกชนเนี่ยนะครับ
ทางรฟมนะครับก็ได้ดำเนินการเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการ ออกคำสั่งนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก นะครับ
ในระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบสองเมษายนนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางรฟมก็จัดทำรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ก็ทำออกมาเป็นสองแนวทางนะครับ แนวทางที่หนึ่งเนี่ย
หรือที่เรียกว่าเทคนิคเนี่ยนะครับมาร่วมด้วยกัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี่นะครับคณะกรรมการคัดเลือก
ในการจัดทำเอกสารเนี่ยเชิญชวนประกวดราคาเนี่ยนะครับ
โดยใช้แนวทางที่หนึ่งก็คือราคาเท่านั้นนะครับ
ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน
ออกนะครับประกาศออกมาว่า ในการพิจารณาการดำเนินการ
นะครับในเรื่องของการคัดเลือกเอกชนเนี่ย
ก็คือในเรื่องของ ราคาและก็คุณภาพ
ซึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก นะครับที่ได้เรียนไปแล้ว
ซึ่งก็ได้นำหลักเกณฑ์นี้นะครับมาพิจารณาแล้วก็ประชุมกัน
ท่านเนี่ยท่านจิรยุนี่ก็ได้อธิบายนะครับว่าในการประชุมเนี่ย
มีใครพูดอะไรยังไง
ละเอียดเหมือนท่านนั่งอยู่ในที่ประชุมเลยนะครับ
ผมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่รู้รายละเอียดเท่าท่านนะครับ
ก็ถือว่าท่านนี่เป็นผู้ที่ ทรงความรู้นะครับ
ในการที่จะสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับของราชการได้

เพื่อที่จะได้รู้ว่าในสิ่งที่คณะกรรมการเขาประชุมกัน
เขาดำเนินการพิจารณาคัดเลือกยังไง
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยตามมาตรา
ซึ่งตรงนี้เองนะครับทาง คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยนะครับ
ก็ได้ทำหนังสือมาถึง กระทรวง
เพื่อให้สอบถามไปที่สครนะครับ

การดำเนินการเนี่ยตรงนี้อาจจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่

อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคัดเลือกมสามสิบหกนะครับ

คือเรื่องราคาและคุณภาพเนี่ยมา
ผมก็ได้รับฟังคำชี้แจงนะครับว่าการดำเนินการเนี่ยในเรื่องการ ที่จะสร้างอุโมงค์ต่างๆนี่นะครับในการขุดเนี่ย

จริงอยู่ครับว่าการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้มหรือสายสีอื่นเนี่ย
ที่ทางรฟมดำเนินการเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการดำเนินการขุดอุโมงค์อยู่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็จะมีผลกระทบนะครับต่อสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างบนผิวดินนะครับ

อย่างตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ สถานีสามยอดนะครับ
ขณะก่อสร้างสถานีใต้ดินสายสีน้ำเงิน
ปรากฏว่านี่ครับสิ่งที่พอเราเจาะอุโมงไปแล้วก็เกิดนะครับ
การรั่วซึมนะครับจากน้ำใต้ดินขึ้นมา
นอกจากนั้นนะครับก็จะเห็นว่าในการก่อสร้างนะครับสถานีใต้ดินของสายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ
ก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ
เป็นบ้านเรือนของราษฎรเป็นอาคารของราษฎรเนี่ยก็มีอาการแตกร้าวนะครับ
นอกจากนั้นนะครับก็เรียนต่อนะครับว่า ก็จะเป็นเรื่องของสถานีใต้ดินสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
เป็นรูปที่เห็นนะครับว่าเมื่อก่อสร้างถ้าไม่ดูเทคนิคให้ดีนะครับผลจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็เป็นเส้นทางที่จะต้องลอดผ่านย่านชุมชนหนาแน่นนะครับ
ก็จะมีอย่างเช่นผ่านบริเวณพื้นที่เขตห้วยขวางนะครับ ประชาสงเคราะห์ ย่านเศรษฐกิจการค้าประตูน้ำเพชรบุรีตัดใหม่ หรือย่านเมืองเก่านะครับ ก็คือบริเวณถนนราชดำเนิน กลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
สนามหลวงโรงละครแห่งชาติแล้วก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อไปยังโรงพยาบาล ศิริราชนะครับสถานีรถไฟธนบุรี
ก็ต้องเรียนท่านสมาชิกครับว่าเรียนท่านประธานนะครับ
ไปยังท่านสมาชิกว่าตรงนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่าเทคนิคการก่อสร้างมีความสำคัญนะครับ
ในการพิจารณาประเมินข้อเสนอ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการประเมิน
ก็เป็นอย่างที่ท่านสมาชิกนะครับได้กรุณาเรียนต่อที่ประชุมว่า
ก็มีการไปร้องเรียนนะครับจากเอกชนรายหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เข้ามาซื้อนะครับเอกสารเชิญชวน อาร์ เอฟ พี ซึ่งมีคนมาซื้อเยอะนะครับ
ประมาณสิบกว่ารายนะครับตรงนี้ก็มีการยื่นเลื่อนฟ้องต่อศาลปกครอง
ปัจจุบันคดีดังกล่าวเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองกลางนะครับ
และสารได้มีคำสั่งคุ้มครองโดยทุเลาการบังคับตามหลักเกณฑ์ใหม่ไว้ก่อนนะครับ
คณะกรรมการคัดเลือกตามมสามสิบหกเนี่ยนะครับ
ก็ได้มาพิจารณานะครับ กรอบเวลาและผลกระทบข้อดีข้อเสียโดยรอบด้าน
ก็เห็นว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบอย่างที่ผมได้กราบเรียน
ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับท่านประธานครับว่าโครงการรถไฟฟ้า
สายสีส้มเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนตะวันออกและส่วนตะวันตก
ถ้ามันเสร็จไม่ตามแผนที่เราได้วางไว้เนี่ยผลกระทบก็คือจะทำให้ส่วนตะวันออก
จะเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของระบบการเดินรถ
การเชิญชวนเอกชนในของรถไฟฟ้าสายสีส้ม
นะครับกรอบเวลาผลกระทบข้อดีข้อเสียโดยรอบด้าน
แล้วเห็นว่าการยกเลิกประกาศเชิญชวนและการคัดเลือกเอกชน
แล้วเริ่มการคัดเลือกครั้งใหม่จะเป็นแนวทางที่สามารถ
กำหนดกรอบเวลาแล้วเสร็จให้ชัดเจนประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ
ซึ่งการดำเนินการยกเลิกนั้นนะครับ ก็เป็นการดำเนินการภายใต้นะครับ
ซึ่งระบุไว้นะครับว่าผู้ยื่นข้อเสนอไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหาย
ใดได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องเห็นว่าเพื่อความรอบคอบในการทำงานนี้นะครับ
ผมเองนะครับก็ได้หารือกับสำนักเลขาคณะ
เลขาคณะรัฐมนตรีนะครับขอความชัดเจนและแนวทางปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้า
และได้สั่งการกำชับให้รฟมต้องดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดตามหลักธรรมาภิบาล
สิ่งที่ ท่านสมาชิกนะครับได้กรุณา สอบถามมานะครับว่า
โครงการนี้เราจะดำเนินการกันต่อไปก็ต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปสู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
หลังจากการยกเลิกการคัดเลือกแล้วเนี่ย
เราจะมีการนะครับในการดำเนินการก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละครับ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
ที่ไม่ไม่ไปกำกับดูแล สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับผมต้องเรียนนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ท่านเอาข่าวมาปฏิปต่อใช้จินตนาการของท่านหรือเปล่าอย่างที่ผมได้กราบเรียนแต่เบื้องต้นเนี่ยผมติดตามท่านนะครับ
เราก็ชอบนะครับลีลาในการที่ท่านอภิปราย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องไม่ไว้วางใจอะไรก็ตาม
ฟังแล้วเคลิ้มแต่ท่านเนี่ยจะไม่พูดให้ครบ
เพราะฉะนั้นนี่นี่คือสิ่งทั้งหมดที่ได้กราบเรียนนะครับ
ต่อท่านประธานสภาไปอยู่ไปสู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ท่านประธานครับผมจะขออนุญาตอีกนิดเดียวนะครับ
ในเรื่องของการที่จะได้ชี้แจงนะครับในเรื่องประเด็นที่พาดพิงนะครับ
จาก ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ได้มีการอภิปรายในเรื่องของการขยายสัญญาสัมประธาน
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ
ก็ต้องกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับว่า
ประเด็นนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตนะครับว่า
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยเป็นเรื่องการดำเนินการโดยกรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งมีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงในการกำกับดูแล
โครงการนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตบอกว่ามันแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ

คือระหว่างจากหมอชิดไปอ่อนนุชและสนามกีฬาแห่งชาติไปยังสะพานตากสิน
ซึ่งโครงการนี้ก็มีการดำเนินการ
ลงนามระหว่างกรุงเทพมหานครนี่นะครับให้สัมปทานแก่เอกชนไป
เปิดบริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไปถึงปี สองพัน
ส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็คือเป็นส่วน อ่อนนุชไปแบริ่งและสะพานตากสินไปบางหว้า
ในส่วนนี้กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการมอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดเนี่ย
ซึ่งเป็นเทศวิสาหกิจของกรุงเทพมหานคร
รับไปดูแลและจ้างเอกชนเดินรถ
สัญญาจะหมดสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกับส่วนหลักนะครับ
ในส่วนที่สามก็คือส่วนที่เป็นโครงการที่เพิ่มเติมนะครับ
ที่อยู่ปลายสายทางนอกเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คือช่วงหมอชิดไปคูคศและแบริ่งไปสมุทรประการ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มอบหมายให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือที่เรียกว่าพมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างนะครับ
ผมต้องเรียนว่าในห่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อประโยชน์ของประชาชนในการเดินรถไฟฟ้า

คณะกรรมการการจัดระบบการจราจรทางบกหรือที่เรียกว่าคจรเนี่ย
ได้มีมติเมื่อวันที่สิบมิถุนายน
มอบหมายนะครับเห็นชอบในหลักการให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้เดินรถ
ส่วนต่อขยายโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
และมอบให้กระทรวงคมนาคมเจรจากับกรุงเทพมหานคร
ในส่วนการบริหารจัดการเดินรถโครงการรถไฟฟ้าส่วนที่เก่านะครับ
พร้อมทั้งเจรจาและหาข้อสรุปเกี่ยวกับเงื่อนไขด้านการเงิน
ระหว่างกระทรวงการคลังกรุงเทพมหานคร และรฟม.
และเมื่อได้รายงานเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ

คณะรัฐมนตรีได้มีมติมอบหมายกรุงเทพมหานครนะครับ
บริหารจัดการเงินรายได้และตั้งงบประมาณให้เพียงพอ

รวมทั้งกำหนดค่าโดยสารให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับค่าครองชีพ
จนกระทั่งนะครับสามหน่วยงานคือกระทรวงคมนาคมนะครับ
กระทรวงการคลังและกรุงเทพมหานคร ได้เจรจากันเรียบร้อยนะครับ
จบสิ้นจึงได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก็เป็นเรื่องของงานโยธานะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว

และก็ได้กรุณานะครับมีมตินะครับให้กระทรวงคมนาคมและกรุงเทพมหานคร
บูรณาการเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายต่างๆรวมทั้งการกำหนดอัตราค่าโดยสาร
ค่าแรกเข้านะครับให้เหมาะสมเป็นธรรมและไม่ก่อให้เกิดภาระต่อประชาชนผู้ใช้บริการนะครับ
มากเกินไป รวมทั้งเร่งรัดให้ดำเนินการนะครับ
ในเรื่องการพัฒนาระบบโตร่วมให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
ทั้งนี้ให้กรุงเทพมหานครพิจารณากำหนดอัตราค่าแรกเข้าและระบบตัวร่วง
สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลตามความเห็นชอบ
ตามความเห็นของกระทรวงการคลังด้วย สำหรับกรณีที่
กระทรวงมหาดไทยเสนอความความเห็นชอบผลการเจรจาและร่างสัญญา
ร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตามคำสั่งของ
คณะคสชนะครับที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
ก็ได้มีนำการนำเข้าพิจารณาในคอรมอมาแล้วหลายครั้งนะครับ
ซึ่งกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีหนังสือ
ตอบกับความเห็นของกระทรวง
ไปยังคณะรัฐมนตรีเนี่ยจำนวนสี่ครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้า
กระทรวงคมนาคมก็มีความเห็นว่าเห็นควรนะครับ
ให้เสนอคณะมนตรีให้ความเห็นชอบ
โดยนะครับจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบมติคณะมนตรี
และความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน
ครั้งที่สองเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองพันห้า
กระทรวงคมนาคมก็ยังยืนยันความเห็นตามหนังสือ

ครั้งที่สามนะครับคือเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนปีสองพันห้า
กระทรวงมนาคมก็ยังยืนยันความเห็นเหมือนกับครั้งที่หนึ่งครับ
ต่อมาทางกรมการขนส่งทางรางนะครับรฟมและผู้เชี่ยวชาญ
ด้านระบบรถไฟต่างได้มีการประชุมหารือในประเด็นเรื่องนี้
นะครับและได้มีหนังสือของกรมการขนส่งทางราง
รายงานมาที่กระทรวงคมนาคม
ว่าเรื่องนี้นี่มีประเด็นความเห็นที่จะต้องเพิ่มเติม
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้า

ประเด็นนะครับก็คือหนึ่งประเด็นเรื่องความครบถ้วนตามหลักการของพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเป็นการครบถ้วนหรือไม่นะครับ
ประเด็นเรื่องการคิดอัตราค่าโดยสารที่เหมาะสมและเป็นธรรมแก่ประชาชนผู้ใช้บริการว่าได้ดำเนินการถูกต้องครบถ้วนหรือไม่
ประเด็นเรื่องการใช้สินทรัพย์ของรัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นได้มีการพิจารณาให้ครบถ้วนหรือไม่
และสี่ก็คือประเด็นเรื่องข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งมีเรื่องนะครับ ดำเนินการที่ อยู่ในขั้นตอนพิจารณาของคณะกรรมการปปช.
สำหรับประเด็นในเรื่องของการคิดอัตราค่าโดยสารนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยได้มีการเปรียบเทียบ
นะครับก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงนะครับต่อท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับก็คือท่านยุทธพงศ์นะครับ
หลักการการพิจารณาค่าโดยสารนะครับของรฟมเนี่ยเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
จะแจ้งให้ทุกหน่วยงานใช้อ้างอิงนะครับในหลักการคำนวณอัตราค่าโดยสาร
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โดยคิดค่าแรกเข้า สิบ บาท
และค่าโดยสารตามระยะทางเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด บาทต่อกิโลเมตร
เป็นคนศึกษาและกำหนดมานะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับเมื่อท่านพิจารณาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอัตราค่าโดยสารตามค่าเงินเฟ้อเนี่ย
จะเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งจะทำให้ค่าแรกเข้าจาก สิบ บาทเพิ่มเป็น สิบสี่ บาท
และค่าโดยสารตามระยะทางจาก หนึ่งจุดแปด บาท
จะเพิ่มเป็น สองจุดห้า บาทต่อกิโลเมตร
สำหรับอัตราค่าโดยสารนะครับของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ย
ตามสัญญาสัมประธานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยเป็นราคาที่ สิบสี่ บาทถึง สามสิบหก บาทครับ
แล้วก็จะมีเพิ่งมีการนะครับปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารตามสัญญานะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาจะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทถึง สี่สิบสอง บาท
สำหรับเรื่องของการเปรียบเทียบราคาระหว่างสายสีเขียวกับสีน้ำเงิน
ต้องเรียนว่า สายสีน้ำเงินเนี่ยสายสีเขียวนะครับมีระยะทางรวมหกสิบแปดกิโลเมตร
คือรวมทั้งสามส่วนที่ได้ได้กลับเรียนไป
ถ้ากำหนดอัตราค่าโดยสารอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับตลอดระยะทางเนี่ย
ถ้าเอาสี่สิบสองตั้งหารด้วยสี่สิบแปดเนี่ย
จะเหลือค่าโดยสารต่อกิโลเมตรอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด บาท
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคำตอบนะครับที่จะได้เรียนต่อท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ
คือท่านยุทธพงศ์นะครับ
ในเรื่องของโครงการส่วนที่เพิ่มเติมจาก หมอชิดไปคูคตเนี่ยนะครับ
กับส่วนจากแบริ่งนะครับไปสมุทรปราการเนี่ย
ต้องเรียนครับว่ารฟมเนี่ย ไม่เคยศึกษาสายสีเขียวรวมทั้งหมดนะครับ
เคยศึกษานะครับเฉพาะในส่วนที่รฟมรับผิดชอบนะครับ
ก็คือจากหมอชิดไปคูคศนะครับ
แล้วก็จาก แบริ่งไปสมุทรประการ
และยังไม่เคยนำเสนอนะครับเรื่องนี้เนี่ยขออนุมัติผลการศึกษาแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้โครงข่ายรถไฟฟ้าของรพมนะครับ
ของรฟมนะครับต้องยืนยันต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
จะคิดค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียวนะครับ
เช่นจากการเดินทางจากสายน้ำเงินเชื่อมต่อกับสายสีม่วงเนี่ย
จะไม่มีการ เสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะครับ
และในอนาคตเมื่อเปิดการบริการรถไฟฟ้าสายอื่นเพิ่มเติม
ก็ยังคงเป็นหลักการแบบนี้นะครับ
ก็คืออย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นการเดินทางจากสายสีชมพูนะครับ
ซึ่งวิ่งจากมีนบุรีไปแครายอย่างนี้นะครับ

ก็เสียค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียวนะครับ
หรือทางเดินทางสายสีเหลืองเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินก็จะเหมือนกันนะครับ
และผมได้ให้นโยบายนะครับต่อรฟมนะครับ
ว่าต่อไปนี้การเดินทางในโครงข่ายรถไฟฟ้า

จะต้องไม่มีการเรียกเก็บค่าแรกเข้าซ้ำซ้อน

เพื่อลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ส่วนประเด็นที่ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
กรุณานะครับที่ อภิปรายนะครับ

การที่จะใช้ยานพาหนะของตัวเองนะครับมีการใช้รถ

กิโลเมตรพื้นที่ถนนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นนะครับ พนักท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็คือแผนแม่บทในเรื่องของการทำเรื่องรถไฟฟ้านะครับ
ซึ่งจะมี โครงข่ายรถไฟฟ้าทั้งสิ้นจำนวนสิบสี่สาย
ระยะทางกว่าห้าร้อยห้าสิบกิโลเมตร ซึ่งตรงนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่จะแก้ปัญหาในเรื่องการจราจรนะครับที่ติดขัดกรุงเทพมหานครและเป็นมณฑล
วันนี้ต้องเรียนนะครับว่าถ้าเรามาพิจารณานะครับว่าวันนี้เนี่ย
การที่ใช้รถนะครับแล้วติดขัดอยู่บนถนนเนี่ย
ทุกวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับตัวเลขคร่าวๆนะครับ
จากมูลค่าการเผาผลาญน้ำมันที่มหาศาลเนี่ย ผมเรียนเลยครับว่าเราเนี่ย
ต้องเสียเงินเนี่ยนะครับประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปี นะครับ
ถ้าเอาห้าคูณเนี่ยคือห้าปีเนี่ยก็เท่ากับพี่น้องประชาชนเนี่ย
จะต้องเสียเงินเนี่ยประมาณสอง สอง สองล้านล้านบาทนะครับ
ซึ่งตรงนี้ผมเรียนว่าเงินเหล่านี้นะครับ
ถ้าเรามาคิด นำมาว่าเอามาหักลบกันเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ย
การทำรถไฟฟ้าทั้งระบบ สิบสี่ สายระยะทางประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตรเนี่ย
ระยะเวลาห้าปีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องที่
เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนและเป็นเรื่องที่สมบูรณ์นะครับ
ในการที่จะพินาเรื่องนี้นะครับถัดมานะครับผมต้องเรียนครับว่า
หากย้อนดูอดีตจะเห็นว่าการพัฒนารถไฟฟ้าเนี่ย
จริงมีความพยายามในการศึกษาและพยายามที่จะก่อสร้างเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่าอะไรครับก่อนที่รัฐบาลนะครับนี้จะเข้ามานะครับ
มีการดำเนินการไปได้เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งใช้เวลาถึง สิบห้า ปี
แต่เมื่อนะครับรัฐบาลนะครับของพนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับ
ที่เรียกว่าประยุทธ์หนึ่งแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเข้ามาเนี่ย
ภายในระยะเวลา เจ็ด ปีเนี่ยสามารถที่จะเปิดให้บริการเพิ่มเติมได้มากกว่าอีก แปดสิบ แปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ
และกำลังก่อสร้างอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร และกำลังที่จะประมูลในการก่อสร้างอีก สามสิบเจ็ด กิโลเมตร
หากย้อนกลับมาก็ต้องเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า
ผลการตัดสินใจของรัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะเป็นการเปิดบริการรถไฟฟ้าภาพรวมให้พี่น้องประชาชนในทุกปี
ซึ่งขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบสี่ นี่นะครับ
ก็จะมีการณปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดดำเนินการหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ
ใน สายทางทั้งหมดเก้าสายทางนะครับ
ในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะเปิดอีก สิบเอ็ด สายทางนะครับ
เป็นระยะทางเนี่ยทั้งสิ้นอีกสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้เป็นเส้นทางเลือกนะครับ
ในการที่จะแก้ปัญหาของตัวเองในการเดินทาง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็จะมีเปิดให้บริการเพิ่มอีก สอง เส้นทาง
ระยะทาง หกสิบห้า กิโลเมตรนะครับก็คือช่วงสีชมพูนะครับ
แล้วก็สีเหลืองลาดพร้าวสำรง สามสิบจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร
ซึ่งจะเปิดบริการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต้องเรียนว่าจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
เราจะมีนะครับ การบริการรถไฟฟ้าทั้งสิ้นเนี่ย
จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ผมได้กราบเรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ
เขาก็ใช้การแก้ปัญหาโดยวิธีนี้แล้วก็มีระยะทางของรถไฟเนี่ย
ใกล้เคียงกับที่พนักท่านนายกรมตรีเนี่ย
ได้เป็นคนวางนะครับในเรื่องนี้แล้วก็มอบหมาย
ทรวงคมนาคมในดำเนินการนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้เรียนให้ให้ท่านสมาชิกนะครับ ผ่านท่าน

สำหรับประเด็นเรื่องของการเชื่อมต่อฟีดเดอร์ในการอำนวยความสะดวก
ชนที่จะเดินทางจากบ้าน ไปถึงสถานีรถไฟฟ้านะครับและจากสถานีรถไฟฟ้าไปยังจุดหมายปลายทางของการเดินทางนั้น
ต้องเรียนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีความชัดเจนนะครับ
ว่าจะต้องเน้นนะครับในเรื่องความสะดวกปลอดภัยตรงเวลาราคาเหตุผล
ซึ่งปัจจุบันนี้สนขได้วางแผนแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ

หนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ก็จะเริ่มมีการเปิดทางนะครับ ในการดำเนินการนะครับ
อย่างเช่นสายสีแดงนะครับก็จะเปิดดำเนินการในปี
ปลายปีนี้เนี่ยนะครับ เราจะมีการพัฒนาระบบ feeder นะครับ
เพื่อนำประชาชนมาใช้รถไฟฟ้าได้สะดวกนะครับ
ซึ่งการดำเนินการนี้จะต้องมีการทำการสำรวจชุมชนจำนวนครัวเรือน
จำนวนประชากรบริเวณรอบสถานีรถไฟฟ้านะครับ
จะต้องออกแบบเส้นทางเดินรถฟีดเดอร์เพื่อให้รองรับ
เน้นในเรื่องของการที่จะให้ใช้นะครับที่เรียกว่ารถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
ที่สถานีรังสิตเนี่ยที่เราเห็นวงกลมอยู่เนี่ย

ว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการยังไง
แล้วก็มีการบูรณาการนะครับระหว่างกระทรวงคมนาคม
โดยสนขเนี่ยกับท้องถิ่นบริเวณนั้น
นะครับในการที่จะพัฒนาวางผังเมืองต่าง

ก็จะมี สถานีหลักหก

แล้วก็จะมีที่สถานีดอนเมืองนะครับ

สิ่งที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ดรสุรเชษฐ์ได้กรุณาอภิปรายนะครับ

ถ้าเรามาบูรณาการเรื่องนี้ด้วยกัน
ประโยชน์จะสู่พี่น้องประชาชนอย่างเต็ม

ท่านประธานนะใช้สิทธิ์ ในข้อ

ท่านประธานที่

ว่าทำได้แบบไหนอย่างไร ท่านก็อุตส่าห์
กรุณาเลยนะครับเลขา คณะ

ทำก็ต้องปฏิบัติตามรายละเอียดกฎหมายและส่วน
อื่นที่เกี่ยวข้องที่ต้องพึงปฏิบัติผมถาม
ไว้ที่ท่านอยู่ดีๆคว่ำกันเนี่ยนะฮะและที่
มาที่ไปของคณะกรรมการเนี่ยมันชอบแล้วเหรอครับ มัน
ถูกแล้วฮะ ประเด็นต่อมาท่านประธาน
ที่เคารพครับ ที่ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีการร้องกันขึ้นมาไม่มีส
ปกครองขึ้นมาไม่มีการยื่นอุทธรณ์

เพิ่งมานะฮะท่านมาตั้งแต่ปีหกสอง ผมก็ยังอด

ท่านสาบานตนแล้วก็เข้ามาในห้องประชุม มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับ
ผมก็เลยสงสัยครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ท่านเพิ่งมาคิดได้กัน

หลายประเด็นเนี่ยท่านหายใจลึกๆครับ ชื่อเสียง
ของท่านดี แต่ไม่อยากให้คนล้อ
ตัวของท่านหรือว่าลูกน้องของท่านไปติดคุกแทนท่านไง และท่านประธานที่เคารพครับ

ที่เกี่ยวข้องกันนะฮะไม่ว่า

ราชการที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขประมูลต่าง
ต่างๆมากมายหลากหลายครับ

หมายสิบหกวันปฏิบัติการเอา

หรือเปล่านะครับท่านลำตรีครับ ท่านลำตรีครับเมื่อกี้

ว่ามีรอยล้าวต่างมากมายอะไรอยู่

ว่ามันเป็นบริษัทไหน จะได้บอกประจานกัน

ไหนทำ ท่านต้องพูดนะฮะไม่ใช่ท่านบอกว่าเนี่ยเห็นไหมพอ

ต้องสร้างเงื่อนไข การก่อสร้างเนี่ยนะครับท่านประธานครับไม่ใช่เอาภาพมา

จะต้องล้มประมูลครับบ้านผมสร้างเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นเขาเรียกฝรั่ง

ฟกมีอยู่แล้วครับ แต่ท่านเอาตรงนี้มาเพื่อจะล้ม

ด้วยครับ และที่ท่านบอกว่าการสงวนสิทธิ์ตาม

รรมการคัดเลือกตามมาตราสามสิบหกเนี่ย ผมบอกเลยครับว่า

ชัดเจนครับในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาสงวนสิทธิ์ใน

มีปัญหาแล้วก็ต้องปฏิบัติโดยความซื่อสัตว์สุจริต

ผลประโยชน์แอบแฝงซึ่งท่านก็บอกว่าไม่มีก็ยังจับ

ไม่ทัน ผมจึงบอกท่านประธานครับว่าพระราชบัญญัติก

ของพนักงานในองค์กรของรัฐที่จะไปทุจริตอะไร
ต่างๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ถึงตัวท่านรัฐมนตรีอย่างที่
ผมอ่านคำคำพิพากษาครับผมเตือนไปยัง
ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับมีสองอย่างครับเกษียณหกสิบ
ปีแล้วได้ขี่จักรยานไปรอบโลกครับ กับยังไม่ทันเกษียณ
ก็ไปนั่งกินข้าวผัดกับน้ำส้มโอเลี้ยงก็

ผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังท่านลำตีครับอย่า
ท้าทายกันครับอะไรท่านคิดว่าแก้ไขปรับปรุงได้สังคม
เขาก็จะติดตามครับโดยเฉพาะการแก้ไขที่มีเหตุผลของการ
ล้มประมูลเนี่ยถ้ามันชอบด้วยกฎหมายไม่มีใครว่าครับ
แต่ตั้งแต่ผมเล่ามาจนถึงปลายทางมันก็สอให้เห็นถึงเจตนาครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ ท่านยุทธพงศ์ครับ ครับกราบเรียน
ประธานที่เคารพกับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
มาชิกสภาพผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคาม
พรรคเพื่อไทย ผมขอใช้สิทธิ์นะครับ
ตามข้อบังคับที่เจ็ดสิบเอ็ดเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงคมนาคมเนี่ยท่านได้พาดพิงถึงผมแล้ว

เอ่ยชื่อผมจริงนะท่านประธานเมื่อกี้เนี่ย
ผมเกือบมาไม่ทันท่านประธานไปทานข้าวอยู่ครับ
ดีเลยท่านนายกก็นั่งอยู่ด้วยนะครับเนี่ยครับ คือ อ่ามัน
เป็นประเด็นต่อเนื่องครับท่านประธานฮะแต่ผมจะไม่ใช้เวลา
ประธานเยอะนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยผม
อภิปรายเรื่องการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ
คราวนี้เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับ
ผมก็พาดพิงท่านลำตีว่าการกระทรวงการ
คมเนี่ยไปหลายรอบแต่ไม่รู้ท่านไปไหนครับ
แต่ผมเชื่อว่าท่านคงฟังผมอยู่อะครับ อ่าท่านช่วยตอบผมหน่อยนะครับ
ว่าหนึ่งเนี่ย ไอ้ค่า ก่
สร้างเนี่ยไอ้ส่วนต่อขยายเขียวเหนือกับ

ไปถึงคูคศปฐุมธานีเขียวใต้ตั้งแต่
แบริ่งไปถึงเคหะบางปูสมุทรปราการเนี่ย
ทาง กรุงเทพมหานครเนี่ย เขาจ่ายเงินให้กับ
รฟมซึ่งเป็นหน่วยงานที่ท่านกำกับหรือยัง
ไอ้ห้าหมื่นสามพันกว่าล้านเนี่ยถ้ารวมดอกเบี้ยด้วยนะครับ

ลงวันนี้เนี่ยบอกว่ากอทมเนี่ยเป็นเจ้าของ
มันเป็นเจ้าของจริงไหมแล้วท่านนายกอย่าไปไหนนะ
ท่านนายกฟังผมก่อน เพราะว่าท่านนายกเนี่ยท่านต้องรับ
ผิดชอบเรื่องนี้ท่านเป็นคนออกคำสั่งมสี่สิบสี่ สองนะครับ
เมื่อวานนี้ท่านประธานฮะผมก็
ไม่รู้ว่าจะเชื่อข้อมูลใครครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยท่าน
มธหนึ่งครับท่านก็เอาเอกสารมาคือผมถ่ายรูปไว้นะ
ประธาน คือผมรับรับผิดชอบว่าไอ้ตัวเลขผม
มันถูกหรือผิดเนี่ยผมถ่ายรูปไว้แต่ถ้าจะไปขึ้นจอมันขึ้น
ไม่ทันครับท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานได้อ่านนะครับ
ว่าไอ้ค่าโดยสารเนี่ย ที่ผมก็บอกว่าสายสีเขียวมัน
แพงแพงที่สุดในโลกครับประชาชนเขาเดือดร้อนเขารับ
ไม่ได้นะครับแล้วท่านนายกก็บอกว่าถ้า
ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยท่าน
มธหนึ่ง ท่านอธิบายครับ ท่านบอกว่าไอ้สายสีเขียวเนี่ยค่า
โดยสารที่เมื่อสักครู่เนี่ยท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ยท่าน
เอามาขึ้นว่าสายสีน้ำเงินท่านเนี่ยราคาเท่าไหร่ เมื่อวานเนี่ยนะครับ
มธหนึ่งเนี่ยบอกว่าค่าโดยสารเนี่ยสายสีเขียวท่าน
หกสิบห้าบาทเนี่ย มันถูกกว่า สายสี น้ำ
เงินครับ เพราะว่าค่าโดยสาร สายสีเขียวเนี่ย ค่า
โดยสารหกสิบห้าบาทแต่สายสีน้ำเงินเนี่ยสี่สิบสองบาทที่ท่านศักดิ์สยาม
อธิบายเนี่ยแต่ระยะทางเนี่ยสายสีเขียวเนี่ย
บอกห้าสิบสามกิโล บอกสายสีน้ำเงินนะครับยี่สิบหกกิโลเมตร ไอ้ตรงนี้
ประธานผมก็สงสัยครับ เพราะว่าสายสีน้ำเงินเนี่ย
มันเป็นเลขหกนะครับมันเริ่มจากสถานีหลัก
สองแล้วมาถึงสถานีท่าพระมันก็มี ที่เปลี่ยนชาญชาลา
เปลี่ยนเปลี่ยนรถนะครับแล้วก็วิ่งเป็นรูปเป็นวงกลม
มาบางซื่อนะครับแล้วก็วนไปสุขุมวิทย์ไป
ลองเตยแล้วก็กลับไปที่ท่าพระไปเปลี่ยนรถ
ตรงนั้น คือท่านมทหนึ่งเขาบอกว่ายี่สิบหกกิโลเมตร คราว
นี้ผมอยากจะถามท่านประธานไปถึงลำตีศักดิ์สยามว่า
โอ้โหท่านมันวิ่งไกลขนาดนั้นมันยี่สิบหกกิโลเหรอครับ
ผมว่ามันไกลกว่านั้นเยอะนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจบ
วิศวะมาจากจุฬาผมก็พอมีความ
รู้เรื่องระยะทางครับให้ท่านยืนยันมา
ก่อนครับ เพราะว่าท่านมธหนึ่งก็บอกสายสีเขียวเนี่ย ห้าสิบ
สามกิโลหกสิบห้าบาทเป็นต่อกิโลเนี่ย หนึ่งจุดสองสาม บาทแต่สายสีน้ำเงิน
ที่ท่านลำตีศักดิ์สยามดูแลอยู่เนี่ยสี่สิบสองบาท
หกกิโลเป็นค่าโดยสาร หนึ่งจุดหกสอง บาท คราวนี้เนี่ย
ผมไม่เชื่อว่าข้อมูลใครเนี่ยมันถูกต้องกันแน่
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่านลำตีศักดิ์สยามไม่อยู่นะครับ
แต่ผมว่ามันต้องไกลกว่ายี่สิบหกกิโลนะ
เป็นไปได้ไงครับวิ่งไกลขนาดนั้นยี่สิบหกกิโล
ครับ เรื่องพรบร่วมทุนครับ คือ
ที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ย ท่านบอกว่าท่านยืนยันมา
ตลอดว่าเรื่องนี้เนี่ยไอ้สายสีเขียวนะครับ

จะถามท่านเป็นความรู้หน่อยเพราะว่าท่านรัฐมนตรีศักดิ์

ครับหรือไอ้ท่าเรืออะไรต่างเนี่ยมันก็ต้องเข้าคณะกรรมการร่วมทุน
คราวนี้ผมถามท่านเป็นความรู้หน่อยนะครับ

ท่านบอกว่าคณะกรรมการพิจารณาในการเจรจาเนี่ย
ที่มีบิ๊กชิงเนี่ยประหลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเนี่ย
ที่มีเนี่ยบิ๊กตู่เนี่ยท่านนายกเป็นประธานเนี่ย
มันเหมือนกันไหมท่านให้ผมเป็นความรู้หน่อยครับ
ท่านอธิบายหน่อยนะครับมันจะได้ชัดแจ้งประชาชนเนี่ย

เรื่องสุดคำถามสุดท้ายครับท่านประธานฮะ
เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไอ้ค่าโดยสารไอ้ต่อขยายสัมประธานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
ผมไม่เคยรู้เรื่องนะครับแล้วเรื่องนี้ยังไม่เคยเข้าคอลโลมอ
ท่านนายกนั่งอยู่นี่ครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกสามวันอังคารเนี่ย
ที่เข้าวาระจรเนี่ย ท่านนายก
รับแบบลูกผู้ชายไหมครับถ้าท่านไม่เซ็นเนี่ยมันจะได้เข้าไหม
วันนั้นเนี่ยที่ต้องออกมาเนี่ย
เพราะลำตีศักดิ์สยามกระทรวงคมนาคมก็คัดค้านจริงไหมครับ
ท่านนายกตอบด้วยนะท่านอย่ามาอ้างบอกท่านไม่รู้เรื่อง
ถ้าท่านไม่เซ็นมันจะเข้าได้ไหมอันนี้ผมดูในข่าวนะ
ผมก็ติดตามอยู่ครับแล้วเรื่องนี้เข้าไปหลายครั้งแล้วด้วย
แล้วนายกอย่ามาบอกว่าไอ้รถไฟฟ้าสายสีเขียวผมไม่รู้เรื่อง
มันจะราคาเท่าไหร่ไปเจรจากันอยู่ไอ้ที่เข้าเนี่ย
ท่านไม่เซ็นมันเข้าได้ไหม ท่านยืนยันผมหน่อยท่านนายกอยู่ตรงเนี้ย
ขอบคุณครับ ขออนุญาตกลับเรียนนะครับ
การทำงานของนายกรรมตรีหรือคณะรัฐมนตรีนั้น
คำว่ารู้เรื่องกับคำว่าอนุมัติกับการเห็นชอบ
มันคนละเรื่องกันหมดอะนะ แล้วถ้าถามว่ารู้เรื่องไหม
ก็รู้รู้มีการเจรจาอะไรต่างแต่ทั้งหมดนั้นมันยังไม่ได้มีมติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
น่าจบนะครับผมว่าทำงานแบบนี้นะเขาทำงานแบบนี้นะโอเคไหม

เชิญท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามครับ ครับกราบเรียน
ท่านประธานสภาที่เคารพครับก็สั้นนะครับ
เรื่องแรกที่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านจิรายุนะครับ
ได้ถามว่า เอ่อโครงการไหนนะครับที่มันมีเอ่อ
การเจาะอุโมงค์แล้วมันทำให้เกิดเอ่อ
ผลกระทบนะครับในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนผิวดินเนี่ย
เสียหายโครงการสายสีน้ำเงินนะครับส่วนว่าบริษัทไหนเนี่ย
ผมว่าท่านธียุท่านไปดูเองนะครับเพราะว่าท่าน
สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในบอร์ดรฟมได้เนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านดูเองได้นะครับ เรื่องที่สองนะครับ
เรื่องของอัตราค่าโดยสารนะครับอันนี้ต้องเรียนนะครับ
ในเรื่องสายสีเขียวเนี่ยกับสายสีน้ำเงินนี่นะครับ
ผมก็เรียนนะครับว่าของการดำเนินการเนี่ย
Standardization นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า
ในค่าแรกเข้าสถานีแล้วก็ ค่าโดยสารตามระยะทาง
อันนี้เป็นเรื่องที่รฟม.กับกระทรวงคมนาคมใช้นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยที่พนักท่าน
รัฐมนตรีมหาดไทยท่านพูดเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่
ทางส่วนท้องถิ่นเขาพิจารณานะครับต้องเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่า
ปัจจุบันนี้นะครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเนี่ย
ในเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือกรมราง ขณะนี้จริงๆสภาพการเป็น
หน่วยกำกับคือ regulator เนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับเพราะพรบกรมรางเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อยทำได้แค่แนะนำนะครับไม่สามารถที่จะไปกำกับว่า
จะต้องกำหนดอัตราตามนี้นะนะครับเพราะอัตราการ คิดค่าโดยสารเนี่ย
ในโลกนี้มีหลายแบบนะครับ มี fair rate นะครับ มีในเรื่องของ distance.
Rate นะครับมีในเรื่องของ zone rate นะครับอันนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่า
ใครจะไปคิดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสิน
สำหรับความเห็นนะครับของกระทรวงคมที่ให้ไปเนี่ย
ก็เป็นหลักการในการอธิบายว่ากระทรวงคมนาคมโดยรฟมและกรมรางเนี่ย
เราเนี่ยบริหารการเดินรถบริหารโครงการรถไฟฟ้า
ต่างเนี่ยเราทำแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมก็ต้องเรียนกับท่านสมาชิกนะครับผู้ทรงเกียจผ่าน
ท่านประธานสภานะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย
คณะรัฐมนตรียังไม่มีมตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในขั้นที่จะ
ดำเนินการซึ่งจริงแล้ว มติคอรมอเนี่ย
ก็บอกว่าให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ไปดำเนินการนะครับในการหาข้อยุติขณะนี้กระทรวงคมนาคมเนี่ย
กำลังรอหน่วยดำเนินการคือกรุงเทพมหานครเนี่ย
นัดเราไปหาข้อยุติครับขอบพระคุณท่านประธานครับ